และตอนนี้แขกรับเชิญที่มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับท่านนี้เป็นเจ้าของเรื่องคนหาธรรมใน
เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองได้

จนผลสุดท้ายก็มีคำตอบว่ามันมีอยู่จริง
ทีนี้ผมคงต้องถามคุณลิ้นแต่ผมมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะ
เชื่อว่าคุณลิ้นจะต้องตอบเต็มร้อย
ครับ โลกนี้ถ้ามีเรื่องผีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณริ้นเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ว่าโลกนี้มีผีอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม เพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะ
แล้ววันนี้เรื่องที่คุณริ้นจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
มาพร้อมกับชื่อเรื่องสถานีผีหลอก ครับ
เป็นคู่แข่งกับสถานีผีผีดุของเราเลย
เป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับสายงานอาชีพของตัวเอง

ตอนนั้นเนี่ยทำงานเป็นดีเจอยู่ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหม?
ก็เลิกมาหลายปีแล้วครับเป็นวิทยุชุมชน
ผันตัวมาทำออนไลน์นานแล้วครับ
โอเคก็ผมว่ามันเป็นการละเวลา
ล่วงโรยไปตามเวลาทุกวันนี้ยังไงก็ต้องออนไลน์
ใช่ทีนี้เราจะย้อนเวลากลับไปนะตอนนั้น
ตอนที่เป็นนักจัดรายการวิทยุ นานหรือยังเรื่องนี้ ครับ

ปีสองพันเก้า ยุคนั้นแน่นอนว่านอกจากสถานีวิทยุหลักแล้วเนี่ย
สถานีวิทยุชุมชนมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ถูกไหมฮะไปที่ไหนที่ไหนก็จะมีจุดนั่นจุดนี่อะไรอย่างนี้
นี่คือเรื่องที่คุณลิ้นเจอมาในสถานีของตัวเองเหรอ?

สถานีผีหลอกเนี่ยนะ ที่ทำงานเราด้วยนะ ใช่

สถานีนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับทางสามแพร่ง
ทางมาเนี่ยพุ่งเข้าหาสถานีเลย
มีถนนตัดผ่านแล้วเยื้องไปตรงนี้เป็นสุสาน

สถานีนี้มันเป็นออฟฟิศหรือเป็นบ้าน

แล้วเขาก็เลือกไปสร้างสร้างอยู่ตรงทางสามแพ่ง

เลยไปหน่อยข้างกันเป็นสุสาน

ตรงนั้นเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะราคาถูก
แล้วก็เป็นที่อยู่ของ

เขาก็ยกให้พี่น้องชาวมุสลิมเข้ามาตั้งรกราก

ไม่ได้จงใจว่ามันเป็นทางสามแพ่ง

ขอแค่มีออฟฟิศเอาไว้ทำสถานีวิทยุ

ความสูงได้ความกว้างได้จบ
เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรตามมานะครับ

เมื่อก่อนเนี่ย สถานีห้องจัดมันอยู่ชั้นบน

แม่คุ้นเหมือนห้องจัดรายการที่ไหนเลยนะ

คือมันมันไม่ได้เต็มชั้นมันเป็นชั้นครึ่ง

รุ่นพี่เล่าให้ฟังตอนนั้นมีกันสามคน
เป็นเจ้าของสถานีชื่อพี่แนน
นักจัดรายการร่วมกันชื่อพี่ซิงกับพี่เอก
สามคนจัดรายการร่วมกันในช่วงกลางคืน

เดี๋ยวเนี่ยถ้ามันจะขึ้นมาแล้วเนี่ย

ได้ยินเสียงเดินบันไดเดินขึ้นบันไดมา
ตอกตอกตอกตอกตอกมาหยุดที่หน้าประตู

มีเสียงวิ่งลงบันไดตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งไม่มีไม่มีตัวนะมีแต่เสียง

ปิดสถานงสถานีสุดท้ายแล้วไม่มีใครอยู่

เป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะ
ไม่ค่อยมีคนมาจัดรายการละ
จริงเนี่ยคลื่นนี้ทำร่วมกันสองสถานี

ก็มีการ

มันมีช่วงหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะมี
ใครเนี่ยเดินผ่านหลังขึ้นมา อืม
โดยชัยภูมิของห้องจัดรายการชั้นสองเนี่ย

ประตูจากเดิมทึบใครเคาะไม่เห็นเจาะประตู

ให้มันมีรู้ว่ามีใครเป็นประตูกระจก

แล้วก็ด้านหน้าที่เรานักจัดรายการหันหน้าไปเนี่ย

ห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องสำหรับซ้อมดนตรี
เราจะได้มอนิเตอร์ได้มามีมีกระจกใสส่องไป
แต่พอปิดห้องมืดปุ๊บกระจกใสกลายเป็นกระจกเงา

แล้วช่องประตูเจาะรอไว้แล้ว
มีคนเดินผ่านฟับช่างไฟแน่เลย
น้องบุ๊กน้องบุ๊กอ่าช่างไฟเป็นคนที่ดูแล
ปิดเปิดสถานีปิดเครื่องส่งตอนเช้าเขาคงกลับมาแล้ว
ก็หันไปด้านหลังประตูก็เจาะช่อง
มองลอดช่องไปเห็นเดินขึ้นบันไดตึกตึกตึกเป็นขา
ท่อนบนไม่เห็นมืดกลืนไปในความมืด
ก็นึกว่าอ่าบุ๊กคงกลับมาพักผ่อนนอนหลับตามอัธยาศัย
ก็จัดรายการไปตามภาษาเรียบร้อย
ปิดจบสถานีลารายการลงไปเช็คฟังในมอนิเตอร์
เปิดวิทยุฟังได้ยินเสียงเหมือนลืมปิดใหม่

เหมือนไมค์เปิดอยู่แล้วมีคนคุยกันแววอยู่ไกล
เป็นผู้หญิงผู้ชายคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งฟังไม่ได้สับ
เอกก็เอ๊ะเพลงมันก็เปิดอยู่เสียงพวกนี้มันก็ซ้อนมากับเสียงเพลง
มันคุยอะไรกันพอจะเงียบหูฟังเงียบหูฟังเงียบหูฟัง

เอกสะดุ้งตกใจตบวิทยุปิด

ตอนตอนนั้นก็ใจเต้นตึกตักตึกตักกลับไปบ้าน
ก็ยังมั่นใจว่าบุ๊กน่าจะพาแฟนมานอน
เพราะว่าห้องจัดรายการเป็นห้องเดียวที่มีแอร์
เปิดแอร์แช่ไว้เลี้ยงคอมพิวเตอร์ตลอด
ทีนี้เนี่ยพอตอนเช้าเอกต้องเอางานตัดวีดีโอมาส่งให้นายสถานี
ก็เจอบุ๊กนั่งทำงานก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ก็แซวอ้าว
เมื่อคืนกลับมาดึกเลยนะพาแฟนมานอนเหรอ

อ๋อ ผม อยู่อีกอำเภอพี่

เห็นเป็นขาชัดขึ้นบันไดไปไม่ได้คำตอบว่าเป็นใคร นะครับ
นั่นทำให้เอกไม่มาจัดรายการเลยตั้งแต่ตอนนั้น
พวกผมต้องไปพะเนาพนอเพราะว่ารายการมันไม่ครบทีม

มันขาดนะดังนั้นเราก็ไปจีบเขากลับมา
เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนผมอาสาตัวเลยเนี่ย

เดี๋ยวผมจะอยู่ลากเลยตั้งแต่หัวค่ำหนึ่งทุ่มช่วงผม
แล้วผมอยู่รอเอกเลยห้าทุ่มเดี๋ยวปิดสถานีกลับด้วยกัน
คลีนไม่เจอรับรองไม่เจอ
ไม่เจอจริงตลอดระยะเวลาเกือบเดือนที่ผมอยู่เป็นเพื่อนเอก
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอไม่เจอเอกก็เริ่มเบาใจแล้วเออ
น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเออคลีนทะเลสงบ
มีผมติดคริสต์มาสไปเป็นพิธีกร

ติดงานช่วยพี่แนนอยู่เป็นพิธีกรเอกอยู่คนเดียวได้ไหม
ได้ได้ได้ ลืมแล้ว ใจชื้นละว่ามันไม่เจอ ลืมนะลืม ลืมแล้ว
จังหวะวันนั้นนะครับ มีเป็น step step
เอกเข้ามาจัดรายการที่ห้องส่งตรงกลาง
มันจะมีลักษณะทางเดินรอบอย่างนี้

วังวังเวงเวงก็ทำใจดีซื่อสู้เสือขึ้นไป
เปิดไมค์สวัสดีครับคุณผู้ฟังไฟดับพับ

เฉพาะไฟอย่างเดียวแต่เครื่องไม่ดับ
ไม่ดับหลอดไฟน่าจะเสีย
สตาร์เตอร์น่าจะเป็นอะไรขึ้นมาตอนนั้น

สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรามา ฟังเพลงแรกกันก่อนเลยครับ
ตัดเข้าเพลงเลยแล้ว มานั่งเสียงสั่นอยู่คนเดียว อ่า
กำลังนั่งทำใจอยู่หรือว่าไฟมันจะเสียวะ
มันมีโอกาสเป็นไปได้อุปกรณ์ไฟฟ้าเอาแน่เอานอนไม่ได้

มันมีอุปกรณ์ดนตรีชนิดหนึ่งชื่อว่า ราวเบล

หันไปยังสั่นคาตายเลย

อะไรไปรูดแน่ใจว่าเป็นเสียงรูดแน่นอน

และจังหวะเหมือนนิ้วคนเลยแปรก อุ้ย
ใจเต้นตึกตักตึกตักทำยังไงดีไม่ไหว

ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมาถึงโทรขึ้นมาอีกทีนะ
วางสายไม่จัดละรายการ

แล้วกินหมากฝรั่งแพนกแก้วอยู่

ก็เอาเปลือกหมากฝรั่งครับมานั่งเรียงทำใจ

หมากฝรั่งเปลือกกระจายเป็นวง
ไม่อยู่แล้วฮะโกยของใส่กระเป๋า
เปิดประตูทิ้งไว้วิ่งลงตึ้ง
หนีกลับบ้านเองเลยไม่รอแฟนแล้ว นี่คือสิ่งที่เอกเจอสามเด้ง
ไฟดับเสียงราวเบลเป่าเปลือก ก่อนหน้านั้นอยู่กับเราไม่เจ
ไม่เจอครีน เออแต่พออยู่คนเดียวเหมือนเขารออะ
โอ้โห เขารอจังหวะว่า อยู่คนเดียวนะ
วันนี้เขาจ้องจะเล่นคุณ เออ เขาจ้องจะเล่นคุณ
สามการแสดงผ่านไปเอกไม่มาอีกเลย
ลาออกไปเลยเหรอ ไม่มาจัดรายการเลย
หายไปจากชีวิตพวกเราอยู่พักใหญ่ อ๋อ
จนพวกเราติดต่อได้ ไม่ อืม

เพราะกลัวว่าเราจะชวนกลับไป จนคุยกันได้
เอกก็เล่าทั้งหมดให้ฟัง ทุกคนก็พยายามปลอบ
ผมก็บอกว่าสตาร์เตอร์มันเสีย
ช่วงที่ผมจัดกับแซมเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เจอ

ช่วงที่สองถัดไปสองคนก็เจอเนี่ยไฟดับ
ผมแกล้งเอาไว้มันขนานกับพื้นโลกอย่างนี้ใช่ไหม
ผมดัดขึ้นแล้วปล่อยน็อตหลวม
พอแรงดึงดูดมันมามันค่อยเอียงลง
แล้วมันก็กุ้งกิ๊งกุ้งกิ๊งเป็นธรรมดา
ผมทำไว้แกล้งคนเอกบอกไม่ใช่
มันเป็นเสียงรูดปลึ๊ดชัดเจนเลยไล่เมโลดี้
ไม่มีกุ้งกิ้งตรงนั้นทีตรงนี้ทีไม่ไม่
รูดปรึ้งไล่ไล่ไล่โน้ตเลย
แล้วไอ้หมากฝรั่งเนี่ยหายใจแรงหรือเปล่า

ลมแอร์ต้องไปทางเดียวเอกมั่นใจว่าแน่นอนเลย
ผีแน่ อ่า แน่นอนเลย
แล้วเรื่องนี้มันพักหายไปพักใหญ่ๆเลย
ได้รับการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
เป็นช่วงหลังจากที่เหลือผมคนเดียวละ
เพื่อนในเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็แยกย้ายไปทำงาน
มีงานประจำอะไรกันก็ไม่ได้มาจัดรายการแล้ว
แล้วความนิยมของวิทยุตอนนั้นมันก็
มันเป็นการมาของ Facebook นะครับ
ก็เลยทำให้ความนิยมในการฟังวิทยุของคนมันน้อยลง
ทีนี้เนี่ยผมก็มีรุ่นน้อง
ตอนนั้นเรียนปีสองรุ่นน้องปีหนึ่งเข้ามาจบการรับน้อง
มันมีตัวกากันอยู่สองตัวนะฮะ
ชื่อจอจิ๋วกับมอแมนแล้วกันอ่าสอง
คนเนี่ยผมก็เฮ้ยมันมีทรงดีว่ะเอามาจัดรายการดีกว่า
ตอนนี้สถานีของเรามีหุ้นส่วนใหม่นะครับ
ก็จะใช้ห้องซ้อมดนตรีห้องนั้นเป็นห้องจัดรายการ
ลูกทุ่งใช้ห้องจัดเดิมของเรา
เราหนีลงมาข้างล่างชัยภูมิดีกว่าเดิม

สายตรงเข้ากับประตูไปเลย นะครับ อ่า
ก็มาข้างล่างแคบๆหน่อยไม่เป็นไร
เน้นความสะดวกเคลื่อนไหวไวนะครับ
ก็เอาน้องสองคนมาช่วยจัดรายการ
จัดไปก็เข้าขากันดีคุยกันสนุกสนาน

พี่สถานีพี่ไม่มีเรื่องผีเหรอ นั่นแน่ ผมก็เล่าว่านั่นแน่ เออ
มันเคยมีเว้ย แต่เล่าแล้วอยู่ไม่ได้ เล่าแล้วกระเจิดกระเจิงทุกคนต้องอัดเป็นเทปแห้งแล้ว เออ
ส่งมาปล่อยเอาแล้วดีเจกลับบ้านใครบ้านมันหูพี่

เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแบบเริ่มพรุ่งนี้เลยละกัน

สถานีอื่นพันธมิตรเขากลับกันหมดแล้ว

คืนแรกก็เอาเลยเล่าเรื่องใหญ่เลยแต่งบ้างจริงบ้าง

และลักษณะของห้องส่งชั้นหนึ่งข้างล่างเนี่ยนะฮะ

ที่มีหน้าต่างบานเกร็ดแต่เราเอาบานเกร็ดออกติดกระจกใส
มองใสผ่านไปเห็นผมนั่งหันหลังให้กับตัวบานกระจก
แล้วมันก็จะมีประตูเนี่ยตรงไปที่ออฟที่ทางออกด้านหน้า
แล้วก็จะมีกระดานแต่ตอกเป็นออฟฟิศอยู่ข้าง

แล้วมันก็มีผู้หญิงนะพี่กำลัง
หยุดหยุดกึ๊กแล้วตาเนี่ยมองข้ามหัวผมไป
เพราะว่าผมนั่งหันหลังให้กับตัวหน้าต่างนะครับ

ผมก็ตบขาจิ๋วเป็นไรครับเล่าต่อเล่าต่อ
พี่ มีใครมาหรือเปล่า
ออกอากาศอยู่เราก็โอ้ไม่มีแล้วครับ

เดี๋ยวเราพักสักครู่ตัดเข้าโฆษณา

เดินฟึบฟึบฟึบฟึบฟึบเข้ามา
ลักษณะเป็นยังไงเขาบอกใส่กางเกงยีน
ท่อนบนเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าอาจจะ

เห็นเป็นวูบเดินมาเร็วมากฟึ๊บ
และลักษณะซุ้มประตูที่จะเข้ามาตรงห้องส่ง
มันจะเป็นซุ้มปูนนะครับโค้ง
แล้วมันจะมีเหลื่อมตรงนี้นิดนึง
ที่ถ้าปกติคนเดินมาต้องเดินอ้อม
เพื่อที่จะเข้ามาตรงซุ้มประตูให้เราเห็น
เขาเดินมาปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วหายไปตรงเหลี่ยม
เลยเหมือนแอบอยู่ตรงนี้ไม่ออกมา
จิ๋วก็เลยมองว่าเอ๊ะมีใครมาแกล้งหรือเปล่า
ก็ดูจนแน่ใจแต่ไม่กล้าออกไปดูนะ

ผมไม่ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูหนึ่งแล้ว
สองรออยู่นานไม่มีใครยืนอยู่
จนกระทั่งจัดต่อไม่ได้แล้วเอาไงดี

เดี๋ยวลารายการแค่นี้เราก็เล่าไปครึ่งเดียวแล้วกัน
อีกครึ่งนึงมาต่อ part หน้าว่ากันไป
แล้วเราก็ปิดรายการผมก็มอง
ตรงนั้นมีเครื่องกดน้ำอยู่เครื่องหนึ่งตั้งอยู่

ก็เลยปิดประตูหน้าถังประตูม้วนลง
แล้วออกไปยืนคุยกันข้างหน้าตกลงมันยังไงวะ
เขาก็เล่าเนี่ยมันจริงนะพี่ผมเห็นจริง
ผมก็เลยเล่าให้ฟังบ้างว่าเออรุ่นพี่เขาเจอกันมาเด้อ
มีอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งแต่รุ่นพี่แนนรุ่นพี่เอก
พี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดแต่พี่ไม่เคยเจอเลย
สักพักเล่าไปยังไม่ทันจบได้ยินเสียง

เหมือนแผ่นเหล็กใหญ่ที่มันล้ม
ครับ แต่ไม่มีอะไรแบบนั้นในในสถานีเรา
เป็นทางแคบไม่มีที่ตั้งแน่นอน
ก็เลยพยักหน้ากันว่า

ก็กระโดดขึ้นมอไซค์คนละคันแล้วเฝ้าเฝ้าเฝ้าเฝ้ากลับบ้าน
ไม่เข้าไปดูหน่อยเหรอ ไม่ดูปิดประตูล็อกกุญแจ
ไม่พิสูจน์ใดทั้งสิ้นและตกลงร่วมกัน

ว่าเราจะไม่เล่าเรื่องในที่เกิดเหตุแล้ว

หรือไม่ก็ไปที่คณะแล้วเจอกัน
อะสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะกว่าจะปลุกปลอบ
ขวัญกำลังใจจิ๋วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ต้องมีพี่ลิ้นมาก่อนไม่งั้นผมไม่มา

ผมก็จัดคนเดียวอยู่พักใหญ่จิ๋วก็มาบ้างไม่มาบ้าง
จนกระทั่งเลิกงามยามดีเวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งละ
คลายอารมณ์ความตื่นเต้นสยองขวัญกันแล้ว
ก็ค่อยเอาเรื่องนี้เล่าออกอากาศ

ก็เล่าออกอากาศเล่าเรื่องของเขาแหละว่ามีคนเดินมาอย่างนี้

ตอนนั้นเนี่ยเล่าเสร็จปั๊บยังคงเป็นรายการผี
เพราะว่าเราสร้างมาแล้วฟอร์แมตนี้เราต้องดำเนินสารต่อให้มันสิ้นสุด
วันนั้นเรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีตลอดรายการไม่มีอะไรมาขัดขวาง
แต่จังหวะขากำลังจะกลับกัน
ผมก็กำลังเตรียมสปอตโฆษณาเตรียมพงเตรียมเพลงปิดฟงปิดไฟจิ๋วก็
เอากระเป๋าเป้ขึ้นบ่าเตรียมจะออกละ
เปิดประตูออกไปเดินตึ๊กตึ๊กตึ๊กผ่านซุ้มประตู
ผ่านไปได้นิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้อู้อู้โดดถอยดึงดึงดึง
กลับมาปิดประตูปิดปั้งแล้วก็มองค้างไปตรงนู้น
ผมก็เอาแล้ว จะปากก็จะถามแล้วว่าเป็นอะไร
ก็ยั้งไว้ก่อน สนธิสัญญาสุกี้น้ำยังอยู่เราจะไม่พูด เออ
ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวว่ากัน
รอพี่แป๊บหนึ่งพี่ปิดคอมก่อนผมว่าจัดการอะไรให้เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่เดินนำออกไป จิ๋วตามหลังพี่มานะทำใจดีๆไว้นะเว้ย
ตบบ่ามันก็เอามือเกาะไหล่ผมเป็นรถไฟเลยเดินออกไป
สายตาเนี่ยยังจ้องจุดที่เขาจ้องนะฮะมันจะเป็นช่วงรอยต่อ
ระหว่างออฟฟิศที่ต่อขึ้นมาไม้กระดานกับตัวกำแพงของอาคารเดิม
ก็คือไอ้ซุ้มประตูนั้นนะฮะมันจะมีซอกซอกหนึ่งอยู่
วางโต๊ะคอมเก่าผมยังไม่ถามอะไร
แล้วผมก็มองไปตามสายตาของน้องว่าน้องเห็นอะไรอยากจะเห็นบ้าง
ไม่มีอะไรนั่งอยู่ตรงนั้น กลับบ้านแยกย้ายกัน
เราจะไม่พูดเรื่องนี้เช้ามาที่คณะ
น้องวิ่งมาเลยพี่เลน ผมเจอแล้วสุกี้น้ำ
ตัวเป็นเลยพี่ นั่งพี่พี่จำซอกออฟฟิศตรงนั้นได้ไหม
เออมองอยู่เหมือนกันอ่า มันมีพี่
เป็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่ม อ้วนใหญ่
เต็มซองเลยเต็มซอกเลยนะนั่งเต็มซอกเลย
หัวกลมใหญ่นั่งอยู่ข้างหลังโต๊ะคอม
มีความรู้สึกว่าไม่เห็นหน้าเห็นตาแต่เหมือนโดนจ้องอยู่
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่ผมแบบจับไม่ได้เลยและยังไม่จบนะพี่
ผมนึกว่าเขาจะอยู่แค่ที่นั่น ผมเหมือนโดนตามด้วย
เพราะว่าเสร็จจากตรงนี้เขาไปต่อที่บ้านมอร์แมน
บ้านมอแมนก็จะเป็นลักษณะห้องแถวที่เอารถจอดไว้ด้านหน้านะฮะ
มีชายคา รถจอดไว้ด้านหน้าเป็นลานปูนแล้วก็ห้องนอนเลย
ก็มีโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้สองคนนั่งกินข้าวกันอยู่
เอาประตูม้วนหน้าบ้านลงครึ่งเดียว เห็นเหมือนมีใครเดินผ่านดึกแล้วนะ
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนจัดสถานจัดรายการเสร็จนะครับมีคนเดินผ่านฟับฟับฟับฟับ
ก็หันไปมอง ก็เห็นขาคนมันหยุดหยุดยืนอยู่ข้างหน้า
หันไปอีกทีไม่มีแล้ว สักแป๊บหนึ่งเป็นเงาพี่แจ๊ค
เป็นเงาเหมือนเงาคนเราอย่างนี้โดนไฟสาดข้างหลัง
เป็นเงาวืดข้ามรถมาวืดไหลมา
ไม่กลับบ้านเลย นอนบ้านเพื่อนเลยจนเช้าถึงกล้าออกมา อะไรวะเนี่ย
ผมไม่ไปแล้วพี่ ลาขาด หาทำเองนะเขาไม่เล่า กัน เขา ผมก็ไม่ไปผม ก็ไม่ไป
ไม่เล่ากันก็ไปขุดมาเล่านะรุ่นพี่ก็เจอกันมา
ผมเก็บเรื่องนี้เงียบไว้กับตัวอะจนกระทั่งเลิกงามยามดี
ผมก็เอามาเล่าในออกอากาศอีกผมชอบเล่าเรื่องผีนะครับ
ก็พอดีว่าแซมที่จัดรายการช่วงเดียวกับผมเขาฟังอยู่
เขาก็โทรมาโอ้คุณมีประสบการณ์สดเหรอครับเดี๋ยวผมไปร่วมรับรู้ด้วย
เชื่อไหมครับผมจัดรายการตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวันก่อนหน้าคุณจะมา
ผมไม่เคยเจอเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่ามีจริงหรือเปล่าอ่า
โทรออกอากาศพูดดีจังแน่มาถึงปั๊บเนี่ยมาเลยครับยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวคุณมาจัดรายการคู่กับผมเพราะจิ๋วเขาไม่อยู่แล้ว
แซมก็มา ผมก็เปิดรายการไปก่อนโซโล่หนึ่งช่วงแซมก็เดินเข้าเดินออก
วุ่นวุ่นวายวายอะไรกับมือถือก็ไม่รู้ เดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไป
หยุดยืนอยู่ตรงซอกตรงนั้นแป๊บนึง แล้วก็เดินออกไปเลย อืม
อ้าวไม่มาจัดรายการเหรอผมก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้
วันนั้นผมก็โซโล่คนเดียวแซมหนีกลับบ้านไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไม่บอกไม่กล่าว ด้วยเหรอ ไม่บอกไม่กล่าวไม่เล่าโทรหาไม่รับด้วย
นึกว่าโทรศัพท์มีปัญหาหรือเปล่าหรืออะไรหรือว่ามีธุระด่วนเห็นวุ่นวายอยู่
ตอนเช้ามาเฉลยที่คณะเหมือนเดิม
ตอนแรกผมก็ถามนะว่าแซมมาที่สถานเนี่ยไม่กลัวเหรอโอ้
ผมไม่กลัวหรอกครับ เพราะว่านี่เขี้ยวเสือ นี่ ตะกรุด เอ้ย
พกของมาเต็มพร้อมรบมาก
แต่พอถึงเวลาทำไมคุณ สองนิไม่ช่วยคุณเลย คุณออกไปเลยกลับบ้านนอนเลย
ผมก็ถามเขาได้ความว่าผมเจอแล้วครับ
แซมเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆนะผมเจอแล้วครับ จุดเดิมเลยครับ
แต่คราวนี้พิเศษเพิ่มข้าวตอนที่เขาเนี่ยลุกใส่ผมด้วยครับ
จากปกติคือนั่ง นั่งอยู่ มีโต๊ะขวางหน้าเขาลุกฟับวับ
ทะลุโต๊ะพุ่งเข้าใส่แซมอย่างนี้
แต่แซมมีความรู้สึกว่าอะไรที่ผ่านเข้ามาเนี่ย มันร้อนก่อน
มันร้อนจากหน้าผากไปที่กระหม่อมปื๊ดไล่ไปหลังคอแล้วย้อนกลับมาด้วย

แซมรู้สึกไม่ดีนะเหมือนจะโดนเข้าเหมือนจะโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม
กลับบ้านเลยก็เลยไม่ได้อยู่
ก็ดูเหมือนว่ามีอะไรพยายามจะแทรกแซงเขา
แล้วเขารับรู้ว่าอันตรายแต่เขามีของป้องกันตัวอยู่ อื
เขาก็เลยรับรู้ไปว่าของจริงมันอยู่ตรงนี้ อืม
ผมเก็บเรื่องนี้ไว้จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งปีแซมก็ไม่มาละจิ๋ว
หุ้นส่วนที่จัดข้างบนเนี่ยเขาแยกไปเปิดของเขาเองละอ่า
เราก็ย้ายสถานีของเรากลับขึ้นไปที่ชั้นสองเหมือนเดิม
แต่คราวนี้ไปจัดที่ห้องตัวห้องซ้อมดนตรีเลย
ลักษณะมันจะมีเวทีขวางข้างหน้าอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มียกพื้นขึ้นมาประตูอยู่ทางสิบนาฬิกา
ช่วงมันจะได้เต็มผมจัดสองช่วงช่วงบ่ายกับช่วงเย็น

พี่น้าก็จะจัดรายการแบบนุ่มๆนวลๆสวัสดีค่ะเสียงเล็ก
วันเวลาผ่านไปผมก็เริ่มรู้สึกว่าจัดสองช่วงมันเหนื่อย
เดี๋ยวผมทีมวิวมาจากบ้านแล้วกันทางไกล
คุมคอมพิวเตอร์จากระยะไกลและส่งเสียงออนไลน์มานะครับ
เป็นวิธีขี้โกงไม่ได้ไม่ต้องมาจัดสดเองแล้วเดี๋ยวมารอบเย็นทีเดียวอ่า
พี่ณโทรมา ลิ้น พี่มีเรื่องจะปรึกษา

พี่ว่าพี่พี่ทำต่อไม่ไหวแล้วว่ะ

พี่รู้สึกว่าพี่พอพี่มีปัญหาแล้วพี่ปรึกษาใครไม่ได้
อู้ตายแล้วหรือว่าเราเพราะเราทิ้งเขาให้อยู่คน เดียว นะ เออ เออ เออ
เออเป็นไรพี่พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ลิ้นช่วงนี้ลิ้นไม่จัดรายการช่วงบ่ายแล้วเหรอ
ผมทีมวิวเอาพี่เป็นเสียงเป็นเสียงสดส่งมาจากบ้าน
เออไว้สอนพี่ทำบ้างนะพี่อยากทำบ้าง
อยากจัดอยู่แหละ แต่ไม่อยากมาเออ
มีอะไรมีแปลกแล้ว
ลิ้นพี่ถามตรงนะ ที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ครับคำนี้ เออ
ว่ามีแล้วล่ะเจอแล้วล่ะพี่เขาเจอแล้วล่ะ

พี่ถามใหม่พี่ถามตรงๆที่นี่มีผีหรือเปล่า
ตบเข่าฉาดเลย อะ อีกแล้ว อะ

เพราะผมมั่นใจว่าตอนผมรับสมัครงาน
ผมไม่มีการเล่าเรื่องผีไซโคพนักงานแน่นอน
เพราะว่าเดี๋ยวจิตปรุงแต่งบอกพวกแบบพวกจิ๋ว

ทีนี้ไม่เล่าเลยไม่มีข้อมูลเลย

คือพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่ไม่ใช่

รู้ใช่ไหมว่าห้องของเรามันหันออกไปทางประตู

ที่ช่องกระจกตรงนั้นจะมีดีเจลูกทุ่งอยู่

ปลอดคนมากเลยจังหวะดีมากเลย
พี่จัดรายการไปกำลังปิดเบรกแรก
หันไปทางซ้ายสิบนาฬิกาตรงกรอบประตู อยู่ อ่า
อยู่มีร่างเงาของคนคนหนึ่งค่อยก่อตัวขึ้นมา
มายืนแอบอยู่โผล่มาแค่นี้ แอบดู

มายืนแบบเจียมเจียมยืนแบบสำรวม
ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองเข้ามาในตาเศร้า
หน้าเข้มๆเหมือนเหมือนคนแขก
สวมชุดดูไม่ค่อยออกหลังๆเป็นชุดขาวตอนเดียว

นับสาม สอง หนึ่ง ฟืดหายไป

ตอนแรกนึกว่าแฟนรายการเพราะว่าเริ่มมีแฟนรายการเอาของมาให้แล้วไงช่วงหลังๆ
ไม่ใช่แฟนรายการไม่น่าจะหายตัวได้แบบนี้
ก็เลย ตกใจ ปิดไมค์
ลงไปที่ห้องจัดเก่าของพวกเรา
ไปบันทึกเสียงตอนนี้มันกลายเป็นห้องอัดแห้งละ
เพราะว่าระหว่างกำลังจะเปิดไมค์พูดเนี่ย
มีเสียงขูดแผ่นกระซับเสียง
แล้วมีเสียงคำรามในคอ

โอ้ไม่ไหวแล้วเก็บกระเป๋ากลับบ้านดีกว่า
จึงเป็นที่มาของว่าที่นี่มีอะไรไหมพี่ไม่อยากอยู่แล้ว
พี่มีปัญหาแล้วพี่ปรึกษาใครไม่ได้เลยเพราะมันเป็นเรื่องผี
ผมก็เลยใจเย็นนะพี่นะ
ผมเนี่ยมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง

ลนลานกว่าเดิมอะไหนๆรู้แล้วรู้ให้สุดเลย

ปรากฏว่าผมได้ไอเดียหนึ่งมา

ผีก็คือคนที่ตายไปแล้ว

เขาเป็นรุ่นพี่ของเรานะดังนั้นน่าจะสื่อสารภาษามนุษย์ได้แหละ พี่ณคุยกับเขา พี่ไปคุยยังไงคุยกับผีเนี่ยนะลิ้นจะ
คุยพี่คุยเหมือนเราคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
คุยแบบให้ความเคารพคุยแบบขอความเห็นอกเห็นใจเนี่ย
หนูมาทำงานที่นี่นะเงินเดือนก็น้อยทำเพื่อคนอื่น
ทำเพื่อสังคมทำเพื่อชุมชนหนูแบบบำบำเพ็ญประโยชน์มากเลยนะ
ดังนั้นมีอะไรเนี่ยอย่ามาให้เจออย่างนี้หนูกลัว
พี่พูดไปเลยพี่ใส่เต็มที่เว้าวอนขอความเห็นใจ
ผมว่าถ้าเขาเป็นวิญญาณที่ดีเขาจะรับฟัง
แต่ถ้าไม่ดีล่ะตอนนั้นค่อยว่ากัน
ถ้าไม่ดีค่อยเออ เออค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ถ้าเราเจรจาเบื้องต้นได้เราคุยก่อนเหมือนคุยกับคนคุยดีๆก่อน

เพราะบางทีเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็นเขาทำอะไรเลยนะ
เขาแค่ปรากฏตัวตามจังหวะเวลาที่เราไปจูนติดเท่านั้นเอง

แล้วก็เห็นผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งในสถานีบ่อย
ก็สักพักหนึ่งแฟนไม่ว่างเริ่มเปลี่ยนเป็นหมา

แต่เริ่มเปลี่ยนเป็นแบบบริวารอื่นเป็นหมา
เอาหมามาวางหมาก็นั่งนิ่งเลย
ถามว่าหมามาเออผีมาแล้วหมาจะสัญญาณให้อะไรไหม

จังหวะสุดท้ายจริงที่พี่นะบอกว่า
โอ้โหเต็มเต็มเลยเป็นวันที่พี่ตัดสินใจคุยกับเขาจริง
มันมีอยู่บ่ายช่วงหนึ่งบ่ายสามโมง

แต่ข้างในด้วยความเป็นสถานีเราปิดทึบหมด

อุดหมดแสงไม่เข้ามีแต่แสงไฟในฮอล
ทีนี้เนี่ยก็จัดรายการไป

มันเป็นกำแพงตันๆแล้วก็มีแผ่นซับเสียง

ต้องใช้คำว่าโผล่มาแค่ซีกหน้า จากกำแพง
เหมือนตัวอีกครึ่งหนึ่งจมฝังอยู่ในกำแพง
แล้วมายืนจ่ออยู่ตรงนี้กับพี่นะครับ

หนูจะทำยังไงกับคุณดี
ตัดสินใจปิดไมค์แล้วคุยตรงนั้นเลย

ก็ ตัดสินใจพูดตามสคริปต์ผมเลย
หนูมาที่นี่นะหนูทำเพื่อสังคมนะคะ
เป็นวิทยุชุมชนช่วยประสานงานให้กับผู้คนหนุ่ม

ค่ารถก็ออกเองอย่ามาหลอกหนูเลย
ถ้าอยากจะให้โชคให้ลาภค่อยเข้าฝันเอา ฟืด ถอยกลับเข้าไปในกำแพง จมแผ่นซับเสียงไปฟืด ใช่ ทำไม fade out น่ากลัวกว่า fade in ก็ ไม่รู้นะครับ ตั้งแต่นั้นมาก็เหมือนจะได้ผลถอยกลับเข้าไปในกำแพงเหรอ อุ้ยอันนี้น่ากลัวกว่าออกมาอีกนะ เออ

แต่พี่นะก็ไม่มาจัดรายการอีกเลย เขาจะ เดี๋ยวนะ
ไม่เจออีกเลย คือเขาไม่ มาอีกเลย ไม่ เจออีกเลย

ใช่ครับ เขาก็ไม่กล้า
นี่คือ สุดยอดซีรีส์ อืมอืม
ทำยังไงดีนะมันไม่มีคนจัดรายการแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโซโล่คนเดียวก็แล้วกัน

เอาพระมาทรงมาสวดขึ้นสถานีใหม่
เราทำจนกระทั่งสถานีเนี่ยย้ายจากชั้นสองมาชั้น
หนึ่งแล้วกระถดไปข้างหน้า สุดเลย
ทีนี้เนี่ยมีอะไรก็เปิดประตูบานเดียวแล้ววะ
จบ ปื๊ดเลยสายตรงลงท่อไปเลยเนี้ย

แต่วันดีคืนดีนั่งจัดรายการอยู่หัวค่ำรถ
ชนปื๊ดสไลด์ลากมากับ ก็มีอุบัติเหตุ
ได้เห็นแบบช็อตเด็ดคนดังอะไรแบบนี้บ่อยๆ
แต่มันก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าแตกตื่น

เรียนจบแล้วก็รองาน
มีทักษะทางประชาสัมพันธ์บ้างเรียนนิเทศมา
มาจัดรายการกับพี่สิมาคู่กันช่วงเย็นๆ
กลางคืนเราไม่จัดละขี้เกียจไป adventure นะ
เดี๋ยวมีอะไรมาอีกเขาก็มานั่งจัดช่วงกลางวัน
ก็ยังคิดถึงเรื่องผีอยู่เราเป็นคนชอบ
มันก็อดพูดถึงไม่ได้เล่าเรื่องลี้ลับแล้วกัน

มีหัวข้อหนึ่งพูดถึงเรื่องของ
การเดินทางของจิตวิญญาณมนุษย์
แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมผีต้องมาเป็นแพทเทิร์น
ทำไมต้องผมยาวทำไมต้องชุดขาวนั่นนู่นนี่
น้องบอกบางทีก็ไม่อย่างนั้นนะพี่

ผมก็อ๋อเหรอครับเขาก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ
ว่าคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับว่า
หนูเห็น เป็นผู้หญิงบ๊อบเทสายเดี่ยวสีแดง เป็นผู้หญิงเหรอ
ยืนอยู่ตรงหัวถนนตรงข้ามกับสถานี
กลายเป็นว่าข้างในเนี่ยเรื่องซาไปแล้ว

กระจกด้านหน้ามองทะลุออกไปเห็นพอดี

เราก็นึกไปถึงมอไซค์ที่สไลด์วันนั้น

คนเสียไม่เสียหรือว่าเป็นใครอะไร

แต่หนูเห็นอย่างนี้พี่ไม่ชุดขาวแน่นอน

เขาเรียกว่าสัญญาสุดท้ายเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น

ก็ไม่ต้องทำอะไรพี่เขาอยู่ข้างนอกแล้วก็อยู่ข้างในของเรา
พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังผมก็เล่าซีรีส์พี่นะย้อนหลังกลับไป

เล่าให้ฟังเลยเล่าแบบสตาร์วอร์ด้วย
จาก ภาคล่าสุดไปภาคปฐมบท

แต่เขาก็คนเดียวกันใช่ไหมน่าจะคนเดียวกัน
อาจจะมารูปลักษณ์ที่แล้วแต่คนจูนติดได้พี่จะรับรู้เอาไว้เผื่อเห็นจะได้บอกว่าทำความเคารพถูกอืม วัน
มันช่องส่องผีหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนน้องที่มาใหม่คนนี้จะเห็นอะไรบางอย่าง
เขาเรียกพี่เสร็จหรือยังหนูว่าจะเข้าห้องน้ำโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
เปิดออกมาแกรกหน้าเสียเลยหน้าซีดเลย พี่เราออกมาคุยกันข้างหน้าไหม
ผมก็เดินออกไปคุย ที่พี่เล่าชุดขาวตัวเล็กๆใช่ไหมมีหมวกใช่ไหม อืม
หนูว่าหนูเห็น ตอนพี่เนี่ยคล้อยหลังเข้าไปหนูได้ยินเสียงปิดประตูห้องน้ำ
ว่าพี่เข้าไปในห้องน้ำแล้วแต่ตรงช่องอะมันมีชายเสื้อขาวๆ แพรมออกมานิดนึงให้เห็น
แล้วก็เห็นเป็น ใครว่าผีไม่มีเงาเนี่ยผมว่าแล้วแต่เขาจะให้เห็นไม่ให้เห็นนะ
เขาเห็นเงาทอดไปตรงที่เป็นมุมกรอบสายตาเขาพอดี เหมือนมีแสงจากตรงนี้แล้วเงาเขาทอดไปอย่างเงี้ยฟึบหายไป
นี่คือครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นผีที่สถานีนั้น เพราะว่าสุดท้ายก็เหลือผมคนเดียวจนแล้วจนรอด
จนกระทั่งสถานีปิดตัวลง ไม่สามารถออกอากาศได้ต้องขายคลื่นขายอะไรไปตามเวลาระยะเวลา
เรื่องนั้นก็เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ว่าเขาคือใคร
โอ้โห นี่สถานีผีหลอกจริงๆนะ คือคุณลิ้นไม่เจอ ไม่เห็นอยู่จัดรายการคนเดียวก็ไม่เห็น ไม่รู้สึก ไม่เจอเลย ไม่เห็น
แต่คนอื่นกลับกลายเป็นว่า เห็น มาให้เห็นเลยนะคือเหมือนมาดูมากกว่าจากที่คุณลิ้นเล่าอะ
เหมือนกับเขาไม่ได้มาหลอกแต่อาการที่เขาปรากฏตัวออกมามันเหมือนมาหลอกไง
เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าไอ้การที่เขามาปรากฏตัวแบบนั้นมันมาปรากฏตัวในฐานะของความน่ากลัว
โดยที่เขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันคือความน่ากลัวสำหรับเขา เช่น กำแพงแล้วปรื๊ดออกมาจากกำแพง ใช่
แล้วก็หายเข้าไปในกำแพงแล้วก็นั่งกอดเข่าอยู่ตรงไอ้มุมนั้นน่ะ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ ว่าเป็นใคร
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอาตรงนั้นมันเป็นทางสามแพร่งเลยไปหน่อยมันเป็นสุสาน มันก็อาจจะเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันหมด ใช่
แล้วมันเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ตึกนี้มันเป็นตึกใหม่
เป็นตึกที่สร้างมานานแล้วไม่ใหม่ ไม่ใหม่ น่าจะเปลี่ยนเจ้าของมาหลายรุ่นแต่เราอะอยู่นานที่สุดเราอยู่เป็นสิบปี โอ้โ ห
ปีนะ ทุกวันนี้ก็ยังเช่าอยู่เอาไว้วางเสาเฉย ทุกวันนี้ยังอยู่ อืม
แต่ไม่ได้เปิดกิจการเป็นสถานีวิทยุแล้วแต่เอาไว้เป็นเสาเชื่อมสัญญาณ

ก็มีคนเวียนเข้าเวียนออกคอยดูแลเป็นช่างเทคนิค

เขาไม่เจอเขาเป็นคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเหมือนกันเขาเป็นนายสถานีอีกคนนึงถัดจากพี่แนน
ที่นั่นแหละ เพราะว่ามันมีเจ้าที่นั่นแหละ เอ คือสิ่งสิ่งนี้ที่อยู่ในเนี้ย อาจจะเป็นเจ้าที่หรอก
อาจจะเป็นคนที่ เคยอยู่ที่นี่มาก่อน

หรือมันเกี่ยวข้องกับทางสามแพร่งตามความเชื่อ

ก็คือเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นสุสาน

เขาเรียกว่าสถานที่สำหรับยิงธนู ประหารคน
นักโทษประหารคนสุดท้ายเขาใช้ไม้ไผ่เหน็บคอ

ผ่าแร่งตามตามไม้ไผ่

ต่อมามีการละโรคระบาด

ก็พูดพูดง่ายว่าหาลงนะครับ

สุสานเป็นสุสานหลักของเมือง
มันอยู่ทางตะวันออกไกลและก็เต็มนะฮะ
ไม่สามารถที่จะขนย้ายศพโดยไม่ผ่านชุมชนที่เขาไม่ติดโรคระบาดได้

แล้วเปลี่ยนที่นี้ให้เป็นสุสาน
ทางสามแพร่งที่ตรงมาหาสถานี

ใครกล้าเดินตอน กลาง ทางผีเฮี้ยน ทางผีเฮี้ยน
เพราะว่ามีศพอยู่ใต้ดินเต็มไปหมดเลย
ศพจากอฮิวานี่แหละจากโรคหานี่แหละนะครับ
แล้วนักเลงสมัยก่อนไม่ต้องต่อยตีเก่ง

คุณเดินเท้าเปล่าเนี่ยไม่ต้องใช้ภานะ
ผ่านกองผีกันนี้ได้เนี่ยนับถือเลย
ให้เป็นหัวหน้าเลยเพราะว่าเจอทุกราย

จอจิ๋วกับมอร์แมนเขาได้เป็นรุ่นพี่ละ อืม

แล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยอยากกลับมาเล่าเรื่องผีเปล่า

ตอนนั้นเราอยู่ชั้นสองแล้วชั้นบนมันเป็นดาดฟ้า

เสียงเดิมกึ้งแต่ดังมาจากข้างบน
จิ๋วจากเดิมที่นั่งอยู่นู่นกระโดดมานั่งตักผมตรงนี้เลย
เห็นไหมพี่เราไม่ควรจริง
ผมเข็ดแล้วอะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวแยกย้ายกันกลับดี
แล้วผมก็อยู่จัดรายการต่อสักพักหนึ่ง ข้าง
ข้างครับเป็นร้านกรอบรูป ชั้นสองเราติดกัน
ผมได้ยินเสียงเคาะเหมือนเคาะไม้ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก
โมงเย็นแล้วผมก็เอ๊ะทำงานอยู่เหรอ
ปกติร้านปิดตั้งแต่สี่โมงแล้วแต่ก็เก็บความสงสัยเอาไว้
แล้วก็ลงไปถามนายสถานีว่าปกติร้านกรอบรูปเขานอนที่นี่ไหมพี่
ไม่นอนนะสี่โมงเขากลับบ้านแล้วเฮ้ยแล้วผมได้ยินเสียงอะไร
เป็นเสียงตอกไม้เหมือนคนทำงานอยู่ดังมาจากกำแพงของฝั่งห้องนั้น
ต่อเนื่องจากแผ่นเหล็กล้มเลย ก็เลยค่อนข้างจะชัดเจนครับว่า
ที่นี่มี ซึ่งไอ้ไอ้เสียงแผ่นเหล็กล้มอะ
มันกำลังส่งสัญญาณถึงอะไรก็ไม่รู้ เหมือนแสดงความไม่พอใจ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ชอบ หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ในสถานีนั้นมันไม่มีอะไรล้ม ไม่ชอบ
ไม่มีอะไรล้ม โอ้โหแรงมากนะแสดงว่ามันล้ม
เสียงดังมาจากห้องข้างเสียงเคาะดังมาจากห้องข้าง
แต่แผ่นเหล็กดังมาจากข้างบน ไม่ไอ้แผ่นเหล็กเนี่ย
ไม่ได้ดังมาจากห้องข้างแล้วมันสะเทือนมาถึงของเรานะ ไม่ใช่
ชัดเจนมากว่าเพราะว่าเพดานปูนมันบาง
ข้างบนไม่ควรจะมีอะไรเพราะว่าเป็นดาดฟ้าอย่างที่บอก อืม
อยู่ไปได้ไงสิบกว่าปี สิบกว่าปี
คนไม่เจอไม่เจอ คนเจอเจอจังเลย
แต่ถามว่าอยู่ไปได้ยังไงคนเจอเขาก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ
เขาก็ปิ้วออกไป จากเรื่องที่เล่ามา
ใช่ครับ โอ้โหสนุกมากคุณผู้ชมและนี่คือคุณริ้นคนหาธรรม
แล้วก็แต่ละเรื่องที่เขาเอามาเล่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยสนุกอย่างเงี้ย
จะมีทักษะในการเล่ามีวิธีการเล่าของเขา
เพราะฉะนั้นเรื่องวันนี้ที่เราได้ฟังกัน
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในสายงานอาชีพ ครับ
ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ทำวิทยุโดยตรง แต่เป็นออนไลน์ ครับ ครับ
ถือว่ายังอยู่ในสายงานนั้น เจออยู่ไหม ใช่

คือเท่าที่ผ่านมาอันนี้เล่าตรงนี้เลยแล้วกัน
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมพยายามมาตลอดที่จะเห็นผี
ผมไปท้าทายตามสุสานไปลองของไปนอนในถ้ำ
ไม่ได้เห็นเลยแต่จังหวะมันจะได้เห็นได้เห็น
ผมทำงานอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งเมื่อหกเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ
ทุกช่วงพักเนี่ยผมจะไปนั่งหน้าร้านร้านหนึ่ง
จังหวะที่นั่งเนี่ย เห็นเหมือนเงาคนเนี่ยครับ
ตัดผ่านตรงขอบโต๊ะของร้านน้ำชาร้านตรงนั้นไป
ฟึบหนึ่งคน ฟึบสองคน
เดินสวนกลับไปฟึบหนึ่งคนแล้วเดินมาสามคนฟึบฟึบฟึบ
ผมก็เอ๊ะใครมาเดินผ่านนี่มันช่วงพักคนไม่ค่อยจอแจ
ผมก็มองหาต้นกำเนิดเงาเลยมันต้องมีแสงที่จะส่องมา
ทาบกับเงาคนมันต้องมีคนเดินพลุกพ่าน มองก็แล้ว
เดินลุกออกไปหาจุดก็แล้วเดินหามุมอยู่นั้นเดินไปดูใกล้ๆกันแล้ว
ไม่มีสิ่งที่ควรจะเป็นจุดกำเนิดเงา กลับมานั่งปุ๊บไม่เห็นแล้ว
อันนี้ผมเป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่าผมได้เจอแล้วในรูปแบบนี้
เงานั้นกำเนิดขึ้นมาเอง โดยที่ ไม่มีจุดกำเนิดแสง กำเนิดขึ้นมาเอง

แต่เห็นก็คือถือว่าเห็นแว๊บด้วยหางตาไม่ได้เห็นแบบเต็มเต็ม
ไม่ได้เห็นดีเทลเหมือนน้องคนนั้นที่เห็นแบบสายเดียว

สายเดี่ยวอันนั้นเห็นแบบดีเทลทั้งหมดเห็นรายละเอียดทั้งหมด
ใช่ อันนั้นเขาบอกว่าเขาผ่านความเป็นความตายมาเขาจึงได้เห็น
เขาขับรถตกน้ำเขาเลยได้เห็นชัดขึ้นตรงกว่าเรา
แต่เราเนี่ยก็นิดเดียวเราก็ถือว่าเราสะสมแก่ใจแล้วอะ
จากความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมา
บทที่เราถอดใจเราไม่อยากเห็นแล้วเราได้เห็นแค่นี้ก็ดีแล้ว

โอ้โหคุณผู้ชมครับและนี่คือประสบการณ์บางส่วนของคุณริ้นเท่านั้นเองนะฮะ
ผมบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่น่าศึกษามาก
เขาไปทำทุกสิ่งทุกอย่างลองมาหมดแล้ว
อันไหนที่ที่ว่าแน่ที่ว่าเจ๋งเขาทำมาหมดแล้วฮะ
เลี้ยงผีคุณสัยมนต์ดำลองทำทุกสิ่งทุกอย่าง
จนตัวเองพิสูจน์ได้แล้วว่าโลกนี้มีผีร้อย
วันนี้ขอบคุณคุณลิ้นนะครับที่มาเยี่ยมเยี่ยมชาวสถานีผีดุของเรานะฮะ
ขอบพระคุณมาก ครับเรื่องสนุก มาก ขอบคุณครับ
และตอนนี้นักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เรื่องนั้นก็มีชื่อเรื่องว่าสี่แยกบางแสนครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณตุ๊กตาครับสวัสดีครับ

แต่ตอนก่อนหน้านี้เราคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

เล่ามันมาก เหมือนโทรมาเล่าเมาส์ให้เพื่อนฟัง
คือตอนเล่ามันก็เห็นภาพด้วยอะพี่หนูเล่า

ตอนที่หนูพูดว่าแขวนปลาต้องโกะหนูก็แขวนปลาต้องโก

ใช่ออกท่าทางด้วยแล้วก็มองไม่เห็นก็แขวนทับเข้าไปหนูก็มันเออ
แต่ตอนเล่าหนูก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันสนุกหรือเปล่า

แต่เพื่อนรีบทักมาแบบสนุกมากเลยพี่

ก็สิบกว่าไม่ใช่สิบปีสิบกว่าปี

ดังค่ะแต่ว่าไม่ลงหน้าหนังสือพิมพ์

ถ้าคนอยู่แถวนั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วจะรู้หมด

ใช่ใครบอกว่าไม่จริงไปถามร้านป้าปากใต้ได้เลย

แล้ววันนี้คุณตุ๊กตามาเยี่ยมเยี่ยมในสถานีผีดุของเรา

แต่ถามว่าหนูเคยเจอแบบจะไหม
ไม่เคยแต่แบบมาแบบเป็นเสียงเป็นกลิ่น

เคยแต่แบบเห็นแบบอย่างนี้จะจำไม่มี

ก็เคยได้ยินเสียงแม่ร้องไห้
เพราะว่าหนูเอาศพแม่ขึ้นรถใช่ไหม

เรารู้เลยว่านี่คือเสียงของแม่

แสดงว่าเสียงแม่เพราะเขาให้เราโปรย

เชื่อไอ้ที่เราไม่เชื่อเพราะเรายังไม่เจอ
แต่ถ้าเราเจอมันก็จะเชื่อเหมือนเป็นเรื่องแบบ

เชื่อเต็มร้อยว่าโลกนี้มีผี

ก็กลัวมากระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบมากขนาดแบบฟังไม่ได้นะ

อยากรู้ฟังไปด้วยปิดตาไปด้วยอะไรก็ช่างแต่
กลัวนะแต่อยากรู้แล้วก็
มันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งอะทีวีหนูติดเองในห้อง

พี่แจ๊คหนูนอนในห้องหนูแล้วทีวีมันอยู่ห้องรับแขก
แล้วมันติดแบบเนี้ยครั้งสุดท้ายจนหนูโมโห
แล้วญาติหนูเป็นพระบวชมาหกปีเองก็สอนหนู

มึงด่ามันมันมันกลัวมันกลัวคนสาบแช่ง
พี่หนูแบบข้าพเจ้านางสาวนิชาภาเช่าห้องนี้ด้วยสิทธิกฎหมายมีใบสัญญา

ใช่แม่เปิดหรือเปล่าคือตอนนั้นหนูหนูมานั่งคิดแบบ

มันถึงจะติดประเด็นของหนูคือติดได้ยังไง
ที่หนูโมโหเนี่ยเพราะว่าหนูกลัวค่าไฟมันแพงหนูไม่รู้มันติดตอนไหน

ผีก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าบินค่าไฟมันแพงเพราะว่าหนูไม่รู้มันติดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองหรือว่าตอนที่หนูหลับ
หนูหนูตื่นมาเพราะหนูได้ยินเสียงการ์ตูนมิกกี้เมาส์อะ
หนูก็แบบห้องไหนเปิดไฟเปิดทีวีดังมากเลยอะดังอ้าวชิบหายห้องกูนี่ว่ะ
หนูก็เลยเปิดไปปุ๊บหนูก็ไปยืนแบบยืนมองแบบ

หนูทักไปถามเอเจนเลยห้องหนูมีคนตายหรือเปล่า

มึงอย่าไปซอยนี้กูกลัวผีมันพาหนูไปเลย

คือสุดท้ายแล้วหนูก็ไปค้นหาในข้อมูล
อินเตอร์เน็ตว่ามันเกิดจากอะไร
ทำไมกล่องอ๋อมันอัปเดตเวอร์ชั่นแล้วมันลิงก์กับทีวีอยู่แล้ว
ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวกับผี ก็ติดเอง ใช่เขาก็เลยบอกว่า
มึงไปทำสังฆทานขอโทษผีซะมึงด่าเยอะมากแล้วแบบ
หนูด่าแบบแรงมากเลยอะเข้ามาได้ยังไงอะหน้าคอนโดมีสารพระพรมนะ
ใครอนุญาตไม่เคยเรียกเลย ออกไปเลยเดี๋ยวนี้นะ
ตรงไหนเนี่ยเสียค่าไฟนะค่าไฟก็ไม่ได้ช่วยจ่าย
คือแบบหนูพูดเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวมากสุดท้าย
กล่องมันอัปเดตเอง กล่องอัปเดตเอง ผีไม่มี ผี
ไม่ได้มีผีใน แต่ไม่รู้ว่าสมมุติว่าตอนนั้นมีผีอยู่
แล้วเขาเจอคำสาบแช่งเราเขาจะไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
หนูว่าเขาน่าจะไปอะค่ะ เขาหนูว่าหนูหนูก็คิดว่า กลัว อ่า
ที่ที่ญาติหนูสอนน่าน่าจะจริงนะคะเพราะว่าตอนเด็กอะ
เขาเป็นคนที่กลัวผีมากแล้วทรงออกเป็นเป็นแบบเป็นเกย์ค่ะ
แต่เด็กอะแล้วแบบกลัวผีไม่กล้าเดินคนเดียว
แต่พอเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาไปบวชเหมือนแบบความกลัวมันค่อยหายไป
ใช่ก็เขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนจำวัดนั่งสมาธิอย่างนี้
แล้วก็ได้ยินเสียงคนแบบมากวาดไม่กวาดหน้ากุฏิอย่างเงี้ย
แต่ถนนมันเป็นถนนลูกรังบ้านนอกค่ะดินแดงเล็กอะ
แล้วก็แต่เขาใช้ไม้กวาดเสียงมันเหมือนกวาดถนนคอนกรีต
แกวกแกวกเขาก็สัพเพสัตตา จบไปบทหนึ่งหาย
นั่งอีกแก้แก้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
อะเงียบสักพักหนึ่งก็รอบสามแกวกแกวก
ผีอะไรไม่รู้จักพระจักเจ้านี่มาหลอกผีหลอกพระ ด่าเลย ด่าเป็นภาษาโคราชเลย
จิตแช่งไม่ให้พุทธไม่ให้เกิด เงียบเลย ไม่กวาด
หายไปเลย อืมหายไปเลยหนูบอกโต้มึงโกหกกูป่ะ
กูไม่โกหกมึงจริงมึงแช่งไปเลยพวกนี้คือแบบกลัวไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
คำพูดเราหนูก็โอเคแต่ว่าเป็นไม่ได้หนูก็ไม่อยากเจอนะ
ดีกว่าไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปปะทะ ใช่ค่ะหนูหนูไม่อยากเจอฟัง
ฟังแค่เรื่องเล่าหรือแบบว่ามาเป็นกลิ่นเป็นอะไรอย่างนี้
โอเคหนูพอรับได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอแบบจะหนูแบบ
หนูไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงหนูจะวิ่งหรือหนูจะเป็นลมหรือหนูจะอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่แค่เริ่มต้นในการคุยกันเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะ
ทีนี้มาถึงอาหารจานหลักของเรา

เอ่อ ประสบการณ์ของใครเนี่ยมัน
หนูว่ามันไม่สามารถระบุได้นะ
แต่ว่าน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นสถานมันทำงานที่เดียวกัน

ก็ไปถามเขามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาประมวลให้ฟังใช่แต่ว่าแต่ว่าหนูต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องเนี้ยหนูเองเคยเขียนแชร์เหมือนกัน แล้วก็ประมวลมาให้ฟัง
แล้วก็แต่ว่าบทความที่เราเขียนอะ

ไอ้ที่แบบน้ำน้ำเล็กน้อยอะ
เขาก็ไม่ได้หนูไม่ได้ใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ย

นั่นแหละหนูเป็นคนเขียนเพราะว่าเดี๋ยวแบบว่า

ไปเอาของใครมาหนูบอกเธอไปดูฉันเขียนปีสอง
เหมือนที่บางแสนเขาเป็นคนเขียน
แล้วก็มีคนแชร์ลงในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย
ใช่เธอไปเห็นสองปีที่แล้ว

เหมือนเคยอ่านเคยอะไรหนูนี่แหละนี่แหละ

วันนี้มาฟังจากปากคำของคน
ที่เคยเขียนเรื่องนี้ลงโซเชียลมาแล้ว

หนูไม่ได้เขียนลงเข้าไปด้วยขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ มาดิ

ที่บางแสนใช่ไหมคะหนูอยู่สาขาแรก
ขออนุญาตถามนอกเรื่องร้องเพลงแนวไหน
ร้องหมดเลยพี่ หมอลำยันเพลงจีน ทุกแนวเลย

ค่ะแล้วก็หนูก็ร้องเพลงที่สาขาบางแสนแล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาเปิดสาขาใหม่อยู่
คือน้องสองคนนี้เขาทำงานคนละสาขากับหนูแต่ว่าในช่วงที่เปิดร้านใหม่อะมันจะมีการแบ่งพนักงานตรงนี้ไปช่วยสาขานู้นสาขา
นี้มาไว้ตรงนี้หนูหนูก็เลยได้เจอน้องเขาเขา

พี่อาชื่อน้องทิพย์ก็
ช่วงคบกันเนี่ยมันก็จะเป็นปกติที่แบบหึงหวงทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
กินเหล้าแล้วก็อะไรเพราะว่าพีอาร์เนี่ย

ส่วนมากถึงเนื้อถึงตัวอ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นร้านอาหารเขาก็แบบเขาก็ให้เกียรติอยู่

ก็ได้ตรงได้ติ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็มัน

หนูก็ไปช่วยสาขาสองที่นู่น
แอบไปได้ยินเขาคุยกันว่า

ไม่มาทำงานสามวันแล้วเหมือนแบบทะเลาะกับแฟนอะไรประมาณเนี้ย

มันทะเลาะกันทุกอาทิตย์ทุกวันอะไรอย่างนี้

คือถ้าน้องจะลาน้องจะแบบเออวันนี้ไม่ได้ไปนะ

ก็น้องก็โพสต์เอาไว้แบบ
สังสรรค์อยู่กับเพื่อนอยู่ตรงทะเลอย่างเงี้ยอยู่ตรงแหลมแท่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เห็นพี่สาว

ดูแลตัวเองหน่อยนะแล้วน้องเขาก็แบบ

เดี๋ยวผมตายผมก็ไม่ได้กินแล้วแบบนี้

ก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร

ทีนี้ก็โทรไปก็ไม่รับโทรไป

ก็ไปเคาะเรียกเหมือนไม่มีคนอยู่อะค่ะ
เหมือนไม่มีคนอยู่ทีนี้ก็

ติดต่อกลับมาติดต่อไม่ได้ไปไหน

เจ๊เขาก็เลยแบบโทรหาเองเลย
เพราะปกติก็จะให้ผู้จัดการหรือว่าเพื่อนใช่ไหม
ทีนี้แบบเฮ้ยทำไมมันไม่มาทำงานอะไรอย่างนี้

คือถ้าเบอร์เจ๊แล้วยังไม่รับนี่คือแบบว่าเออแปลกแปลก

เสร็จแล้วทีนี้เขาก็เลย

ไปก็เจอรถจอดอยู่เจอรถจอดอยู่

สามวันเข้าวันที่สี่แล้วจนมันมีเพื่อน

ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเป็นห่วงบีมอะ

เป็นยังไงไปดูกันป่ะคือชวนกันไปเอง

คือหนูจำได้คือมีมี

ธอมนี่คืออันนี้ก็น่าจะเอ่ยได้ค่ะ
ว่าชื่อเหมียวไปด้วย

เขาก็เลยไม่รู้ว่าหอเนี่ย

เรียกแบบบีมบีม

ก็ก็บีมบีมระหว่างที่ค้อนอะ

แล้วก็เอ๊ะนิดนึง
ก็เลยแบบเหมือนเขาเปิดออกมาแง้มดูเหมือน

ห้องนี้ห้องกูไม่ใช่พวกนั้นอะไรอย่างนี้

ก็คงคิดว่าเป็นเขามาเปิดให้
เพราะเราเรียกเขาแล้วสามห้องติดใช่ไหม

ไม่เจออ่าไม่เจอใครแต่ว่าประตูเปิด

เริ่มได้กลิ่นแต่ว่าไม่ไม่ได้หนักเท่าไหร่
แต่แบบเอ๊ะกลิ่นตุอะไรประมาณนี้ค่ะก็

ว่าเออเป็นอย่างนี้ไปก็ไม่เจอ

โพสต์บนเฟซบุ๊กหนูเคยเข้าไปส่องดูเขาโพสต์เมื่อวันอังคาร

มันกลิ่นอะไรอะมันกลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย

แม่บ้านเขาก็ตามหากันมันก็ไม่มีอะ

พี่แจ๊คว่ามันจะต้องแบบขนาดไหนตึกตึกสี่ชั้นอะ

เขาแบบเฮ้ยมันแปลกแล้ว

ช่วยมาดูให้หน่อยค่ะว่ามันมันอะไรมี
ใครเป็นไรไหมกลิ่นมันขนาดนี้คือแบบ

เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าหมาหรือแมวตายไหม
ก็เดินหาซากกันไม่มี

สุดท้ายก็กู้ภัยก็มาค่ะ

ตรงห้องน้องเขาแล้วก็
พังประตูเข้าไป

แต่เจอในห้องน้ำ
จะพูดยังไงที่มันเป็น ห้องที่เราประตูห้องน้ำ

มันจะเป็น ช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศ
แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่พูด
หนูเคยพยายามแบบหยอกเขาแบบอยู่คนเดียวเหรอไม่มีใครมาช่วยเหรอ
หนูก็เอ้าหนูก็ไม่พูดกับหนูอย่างเงี้ย
หนูก็ คือแล้วด้วยความที่แบบตัวเขาสูงตัวเขาใหญ่
หนูน่าหนูว่าน่าจะประมาณร้อยไม่ต่ำกว่าร้อยแปดสิบนะ
แล้วมันอืดพี่มันอืดแล้วภาพที่เห็นคือไม่ใส่เสื้อ
บ็คเซอร์ตัวเดียวแล้วก็แขวน
แล้วด้วยความที่เขาตัวสูงอะค่ะมันก็ไปประมาณกึ่งแบบอยู่อย่างเงี้ยอืม
คือขาย่ออย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เลย
แล้วเพื่อนสนิทเขาที่หนูโทรขออนุญาตเขาเนี่ยเขาบอกมันก็ถ่ายรูปมานะ
พี่ตาจะดูหรือเปล่าหนูไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติดตาแต่ว่าเราฟังแค่ที่เขาบรรยาย
แล้วก็นึกภาพออกแล้วคือแบบว่าลิ้นนี่คือแบบออกมาแบบออกแบบอย่างเงี้ยเลยค่ะ
เหมือนที่เราเห็นตาคือโบ๋ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอปุ๊บกู้ภัยก็เข้าไปตัดเชือก
แล้วก็พยายามเคลื่อนย้ายร่างน้องออกยกไม่ขึ้น หนัก ไม่รู้ว่าหนักเหลือแต่ ผู้ชาย สามสี่คนนะพี่แจ๊ค ที่เป็นกู้ภัย อ่า อืม

แรงผู้ชายแต่น้องไม่ไม่ออกมา
น้องไม่ออกมาหนึ่งด้วยตัวใหญ่ด้วย
ไม่ออกมาด้วยจนแบบตั้งแต่บ่ายโมง
จนถึงเกือบห้าโมงเย็นอะคือแบบพยายามกันแล้วอะ
คือตัวเขาแบบมันแข็งด้วย

สุดท้ายต้องไปจุดทูบบอกว่า
พี่ขออนุญาตนะพี่อะ พาน้องขอพาน้องกลับบ้าน ขอพาน้องกลับบ้านนะ
ช่วยให้พวกพี่เอาออกหน่อยเดี๋ยวมันจะมืดแล้วอะไร
เขาก็จุดทูปบอกก็พยายามอีกประมาณสักแป๊บนึง

ออกมาได้ก็เขาก็ติดต่อยาด

แต่ในระหว่างที่เอาออกมาแล้วอะ
ทุกคนก็ยังเห็นน้องเขาเหมือนเดิม

คนในตึกเขาก็เห็นน้องก็ใช้ชีวิตปกติ
เดินออกมาสูบบุหรี่ตรงระเบียงบ้าง
เดินมานั่งอย่างนี้ แล้วก็แบบสูบบุหรี่บ้างอืม
อะไรอย่างเงี้ยเดินไปซื้อลูกชิ้นบ้าง

แล้วก็ซักผ้าในห้องน้ำที่มันเป็นแปลง

เสียงเปิดทีวีบ้างเสียงกดชักโครกบ้างเออลาดชักลาด
เหมือนก็ห้องนี้ก็น้องก็อยู่ตามปกติของเขาอะ
ใช่เพียงแต่ว่าไม่เห็นเขาตอนกลางวันเออ
แต่ตอนประมาณมืดอะไรอย่างเงี้ยหรือช่วงเช้ามืดเห็น

แล้วก็น้องมันจะมีพนักงานเฝ้าร้านใช่ป่ะคะ
เป็นเวลาที่ใครกลับบ้านหมดแล้วอะ
เขาบอกว่ามันจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่น้องเขาชอบไปนอนเล่นโทรศัพท์

เขาบอกว่าปิดไฟหมดแล้วนะปิดมืดหมดเลย

เขาก็แบบใครอะแต่เขาจำหน้าได้ว่าเลยเป็นน้องเป็นน้องบีม
เขาก็เลยจะเปิดไฟดูอีกทีนึงก็ไม่มี
ก็ไม่มีแล้วก็พ่อค้าขายลูกชิ้นอย่างนี้ค่ะ
ทักน้องเขาว่าเอ้า วันนี้บีมไม่มาซื้อด้วยเหรอ
เห็นเดินซื้อคนเดียวหลายวันแล้ว
เพื่อนก็เลยมองหน้ากันแบบช่วงไหนอะพี่
นี่ไง สองสามวันก่อน อ่า
จริงหรือเปล่าพี่พูดเล่นว่าไม่ก็ซื้อแต่ถามอะไรไม่ตอบ

เขาก็เลยบอกว่าเพื่อนผมเสียมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่
ผูกคอตายวันอังคารแต่มาเจอศพวันไหนรู้ไหม

พี่แจ๊คว่ามันมันมันกี่วันหนูหนูลองนั่งนะ เจ็ดวันอะ

แล้วสภาพอะมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนหนูเพื่อนหนูเล่นสาขานั่นแหละ

ก็เดินไปทักทายอ้าวบีมเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
น้องก็ อืมก็คุยปกติแต่ไม่ได้คุยเยอะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
แล้วอีกวันต่อมาน่ะขับรถผ่าน
อีกตึกนั้นแหละก็เห็นกู้ภัยแล้วคนเยอะมุง

เกิดอะไรขึ้นว่าพอวันทำงานอีกวันหนึ่งมาปุ๊บ
ผู้จัดการถาม อ้าวอ้อม
รู้เรื่องเปล่าบีมมันตายแล้วนะ
บีมไหนอะบอกว่า ร้านไหน
บอกว่าเอ้า ก็ไอ้บีมบาน้ำเรานี่ไง
คือมันเพิ่งคุยกันเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาน่ะ เมื่อคืน
คือมันก็เลยงงก็แบบอ๋อเป็นไรอะบอกว่า
ทะเลาะกับแฟนมันนั่นแหละแฟนมันหนีกลับบ้าน

เพิ่งผูกอะไรผูกมาสองสามวันแล้ว
แต่มันยังมาทำงานอยู่
มันมาทำงานอยู่แสดงว่าที่ทุกคนเห็นหมดเลยน่ะ
เขาไปแล้วแต่หนูว่ามันน่าจะเป็นช่วงสามวันเจ็ดวันที่เรา

เขาก็จะไปที่ที่เขาเคยไปอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ยังคงแบบมาใช้ชีวิตตามปกติอยู่อะ

ก็อยู่ประมาณสองสามเดือนอยู่ค่ะ

เดือนก็เจอบ้างแต่ว่าไม่ไม่ทุกคนนะ
เหมือนใครแบบมีเซนต์หรือเปล่าอะไรสนิทหรือเปล่า
หนูว่าเขาน่าจะไปหาคนที่สนิทมากกว่ามากกว่าใคร
อย่างร้านร้านเนี่ยก็จะมีน้าที่เขาเฝ้าร้านเห็น
แล้วก็วงดนตรีเนี่ยเหมือนแบบมาช่วงเวลาที่น้องเขาเข้างานทำงาน
คนมันไม่เยอะมันก็แบบปะปายอย่างเงี้ยก็เห็น
แต่หนูว่าหนูไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
แล้วส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยก็ที่เป็นแฟนเขาอะค่ะ
ก็แบบเสียใจแบบร้องไห้ทะเลาะกันเขาก็ไม่คิดว่าจะทำขนาดนี้
แล้วหนูก็ถามว่าเป็นไงมั่งเขาบอกสภาพจิตใจหนูไม่ดีเลยพี่
หนูนอนไม่ได้เลยหนูนอนแบบหนูฝันฝันตลอดเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็เขาอยู่ด้วยกันสองคนอยู่แล้วมาตลอดนะคะ
แบบไม่มีญาติพี่น้องในในเมืองชนอย่างเงี้

หรือว่าพูดอย่างเขากำลังจะพูดเรื่องนี้กับเพื่อนเขาเนี่ย
ไฟดับของตกอยู่อย่างนี้ตลอด
เขารู้เหมือนแบบบางทีก็นอนอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมากอดมานอนด้วย
ก็คือแบบอยู่คนเดียวไม่ได้จนต้องแบบกลับบ้าน

ทีนี้ห้องนั้นน่ะแม่บ้านเขาก็ยังเจอเรื่อย
มีคนมาเช่าต่อไหมอะ

ทีนี้ค่ะคนย้ายออก
ชั้นสี่ ถูกโดยเฉพาะห้องที่แบบว่า ข้างย้ายออก

หนูก็ไม่รู้ว่ามีใครเป็นอะไรในนั้น
ปกติมากเลยหนูไม่รู้จนวันที่แบบกลิ่นมันติดอะเพราะเขาเอาเอาศพออกไปแล้วใช่ไหม

คือของก็ยังอยู่กินอยู่แต่คนไม่อยู่

เพราะอยู่ติดออกกันเลยแล้วก็ชั้นสี่ก็ทยอยออก

เฮียนคือแบบหลายคนเจอบางคนไม่เจอ
แต่เขาก็กลัวไงคนไทยเขากลัวเรื่องอย่างเงี้ย
ก็ทยอยย้ายออกทยอยย้ายออก
จนป้าแม่บ้านเขาบอกว่าบางทีเขามาทำงานช่วงตีห้า
ยังไม่หกโมงค่ะตีห้าอย่างเงี้ยเขาเจอแล้วนั่งนั่ง
นั่งร้องไห้เขาเจอก่อนหน้าที่จะเป็นศพด้วย
แต่เขาคิดว่ายังไม่ใช่ผีคิดว่าเป็นคน
แต่หลังจากที่เอาศพไปแล้วยังเจออีก
แกก็ไม่มาเลยชัดเจนแกก็มากลางวันแทน
แล้วก็รีบทำรีบกลับรีบเลิกอะไรอย่างนี้
ทีนี้ชั้นสองชั้นสี่ย้ายออกก่อนชั้นสี่ไม่มีแล้ว
ชั้นสามไม่ค่อยชั้นสองค่อยออกมา

ชั้นหนึ่งห้องเดียวเจ๊เขาก็เจ้าของตึกเขาก็แบบทำไงดีวะ

แฟนเขาอะของในห้องที่เขาซื้อด้วยกันอะ
ตู้เย็นทีวีไมโครเวฟอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ขนกลับนะ
แล้วก็ทางญาติญาติเขาพี่สาวของคนเสียเขาก็ไม่เอา

ใครอยากได้เอาไปเลยเสื้อพงเสื้อผ้าของน้อง

แต่พม่าเอา
พม่าที่ทำงานในคุกในครัวก็มาเอา
เจ้าของตึกก็เลยแก้ปัญหา

ฟรีไปเลยจ่ายแค่น้ำไฟ

มันดูคึกคักมันจะได้ไม่ดูจะได้ไม่ดูร้าง
ใช่ค่ะก็เข้ามาอยู่ฟรีเลย
เออก็อยู่ฟรีไปเพราะว่า มันไม่กลัวค่ะ
พม่าเขาไม่กลัวอาจจะแบบสื่อสารไม่รู้เรื่องด้วยหรือเปล่า

ก็เริ่มเริ่มมีคนกลับมาอยู่มาอยู่ค่ะ

ทำบุญแบบประกอบพิธีกรรมปกติ
แล้วก็ยังมีคนเห็นน้องบ้าง
แต่ว่าเขาจะไปหาคนสนิทมากกว่า

เหมือนแบบน้องเขาเสพยาด้วยอะไรอย่างนี้

คือทุกครั้งที่ลงไม้ลงมือน้องเขาไม่เคยหนีกลับ
เขาก็จะแบบงอนแล้วไปนอนห้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย

คือกลับประจีนไปสามวันเลยก็ก็เลยแบบ

แล้วก็บวกกับว่าเหมือนเหมือนหนูรู้มาว่าแบบ

พ่อแม่เขาก็เสียแล้วเขาอยู่กับพี่สาวสองคน
แล้วก็ไม่ได้สนิทอย่างนี้อยู่กันคนละที่
หนูมองว่ามันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เขาแบบ
ดาวแล้วเขาไม่เหลือใครแล้วแบบว่า
กินเหล้าเขาบอกว่าน้องกินเหล้าสองวันแบบ
ไม่หลับไม่นอนนะแล้วก็มาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
จนตัดสินใจหายไปเลยอะค่ะ
ที่เท่าที่ฟังมาอย่างน้อยมันยังมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ
พาร์ทเมนต์หอพักเนี่ยมันยังกลับมาได้ไง
เพราะว่ามันมีหลายเคสที่เกิดขึ้นคือ
ถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนมากนะจะแบบไปเลยอะใช่
ไปเลยแล้วไม่มีใครมาพักอีกเลยใช่

เป็นคอนโดที่ราคาถูกด้วยนะคะ
คือก็ไม่ได้ถูกมากแต่คือเป็นจ่ายไหวแล้ว
แล้วพนักงานที่แบบทำแบบทำงานกลางคืนแบบเป็นพนักงานเสิร์ฟ

เขาเช่าตรงนั้นเยอะมากแล้วพี่คิดดูว่าเวลาออกอะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการการฆ่าตัวตายก็
มันก็เป็นบ่วงกรรมบาปกรรมอย่างหนึ่งอะเนาะ

ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้

ฆ่าตัวตายแล้วก็ต้องกลับมาทำซ้ำเวลาเดิมเวลาเดิม
คือคือทางวิทยาศาสตร์เราพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริง

แต่การฆ่าตัวเองบาปกว่าใช่
พ่อแม่ให้ชีวิตมาน่ะคือถ้าแบบไม่ไม่ไม่ได้รักพ่อแม่มากพอก็ควรที่จะรักตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็เท่าที่ฟังมานะคุณผู้ชมผู้ฟังครับก็

สำคัญที่สุดนะครับคือทะเลาะกันอยู่ด้วยกันผมว่าลิ้นกับฟันเวลามันกระทบกระทั่งกันมันก็มีบ้างแหละ ผมว่าทุกคู่ที่เป็นแฟนกันต้องเข้าใจกันก่อนว่าไอ้สิ่งที่ทะเลาะกันอะมันมันเริ่มต้นจากอะไรแต่เนี่ยดูเหมือนว่าจะอาการหึงหวงหึงหวง จากงานที่ทำ กันอยู่แล้วซะด้วยนะ แต่พอเป็นแฟนกันปุ๊บใช่ ทำ ใช่ ความหึงหวงมันก็ยิ่งมากขึ้น แล้วพอมีเรื่องเกี่ยวกับ สุราเหล้า เข้ามา เกี่ยวด้วยยาเสพติดด้วย อารมณ์หลายๆอย่างด้วยผมว่า ใช่ อืม ยา ค่ะ
สำหรับเรื่องของห้องเช่าชั้นสี่
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด ขอบคุณมากตุ๊กตาที่มาเล่าเรื่องนี้

รอฟังเรื่องต่อไปนะ ขอบคุณมากวันนี้ที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุขอบคุณครับ

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อย่างที่เกริ่นบอกคุณผู้ชมไปครับว่าวันนี้เรามีธีม
ของเรามีชื่อว่าเชฟบะปะทะผี
พูดถึงคำว่าเชฟบะเนี่ยคงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
นอกจากเขาคนนี้คนเดียวเท่านั้นครับ
ยินดีต้อนรับพี่ฮายอภพรนครสวรรค์ครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้โหก้มต่ำมากสวัสดี
พี่ฮายสบายดีนะครับ สบายดีพี่แจ๊
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมในรายการ
ยินดีมากเลยก็แอบส่องพี่แจ๊คอยู่
ในรายการผี ฟังผีด้วยเหรอพี่?ในรายการผี
ก็บางทีแบบว่ามันเด้งขึ้นมาเราก็ต้องฟังนิดนึง
เพราะว่าชีวิตเราก็เกือกกลัวกับผีมานานเหลือเกิน
ต้องบอกอย่างนี้มันก็เลยเอ๊ะเออเรื่องบางที
คนเล่าบางคนเล่าได้สนุก ครับ เล่าได้ได้ออกมาจากข้างในจริง
จากที่เขาสัมผัสครั้งหนึ่งที่เราก็เป็นแบบนั้น
นี่ไงประเด็นที่เรากำลังจะมาคุยกันคือ

เหมือนพี่ฮายตอบมาไกลแล้วผมจะถามแขกรับเชิญทุกคนครับ
ว่าถ้ามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีผมมีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

เหลือไว้ ทำไมอะพี่ เปอร์เซ็นต์หนึ่ง ทำไมเหรอพี่แจ๊ค ตอนเนี้ยสบายละโฟโฟ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เราเหนื่อยกับการที่ที่ที่เราเจอเขาตลอดเวลา
จนเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วก่อนโควิด
ปีห้าปีที่แล้วไปฝังตะกุด
ครับ อ่าเอาเจาะตรงนี้ก่อนนะไปฝั่งตะกุดก็เลยอยู่แบบสบายสบาย

คือเจอจนจนรู้สึกว่าเราเหนื่อยจังเลยอะ
ทำไมฉันต้องเจอสิ่งเหล่านี้ที่คนเขาไม่เห็นไม่รู้ตั้งแต่เด็กมาแล้วอะไรอย่างนี้
แต่พอมีมีหลวงพ่อท่านหนึ่งที่ท่านท่านฝังตะกรุดแล้วเกี่ยวกับเรื่องพูดผีปีศาจ
ไม่ให้มารบกวนเราเฮ้ยมันช่วยได้จริง

ปิดประตูไม่ให้เราเจอแต่ว่าพี่ไฮก็ยังสัมผัสได้

สัมผัสได้โดยการที่เราทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
บางผีก็เหมือนคน

เรานิสัยอย่างนี้เราตายไปนิสัยเราก็อย่างนี้

โจรตายไปมันก็ไปขโมยของคนอื่นเขา

คนที่เป็นนิสัยแบบไหนหลังจากตายไปแล้ว
ใช่กระมวลสันดาลของของไอ้ไอ้ดวงวิญญาณดวงนั้น
มันก็จะเหมือนนิสัยเหมือนตัวที่เป็นมนุษย์แบบนี้

ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันมีของลักษณะในการปิดเซนต์ตัวเอง

ปิดการรับรู้ปิดการมองเห็นกับเรื่องของผีของสางได้

แสดงว่าที่พี่ฮายบอกว่าสัมผัสพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก

มันเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กเลยอะพี่

ตั้งแต่จำความได้ก็ประมาณหกขวบเจ็ดขวบ
มันเริ่มมีความจำอยู่ในสมองลึกของเราแล้ว
แต่ถ้าห้าขวบนี้ก็คับใครคับคลา ครับ
เรารู้เลยว่าตอนนั้นหกขวบเจ็ดขวบก็พ่อกับแม่ก็จะให้อยู่ดูแลน้องที่บ้าน

แล้วทุกครั้งที่แม่ปล่อยให้เราอยู่กันสองคนเนี่ย
สักแปดโมงเจ็ดโมงกว่าพ่อกับแม่ก็เตรียมตัวไปไร่ไปนาไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ให้เราอยู่บ้านบ้านบ้านต่างจังหวัด

อ่ายกสูงไอ้นี่ก็โล่งอะผูกเปกันนั่งใครมา
ชาวบ้านมาเพื่อนมาก็จะมีแคร่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
พอพ่อกับแม่ไปประมาณสิบนาทีลงบ้านไม่ได้เลย

เรามองไปมีงูเต็มไปหมดเลย
พี่แจ๊คงูพิการก็มี
งูตัวประมาณแขนเนี่ยมันมันมันเลื้อยไม่ได้มันก็กิ้งกรุ๊กกรุ๊กกรุ๊ก
ตัวเท่าแขนแล้วเนี่ย ใต้ถุนอะ เราลงไม่ได้อะบางตัวโอ้โหยาวตั้งแต่นี้สามสี่เมตรเงี้ย ที่พื้นบ้านเราอะนะพี่นะ เออ อืม
หางยังยังอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่หัวน่ะไปแบบ อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
มันเลื้อยแล้วมันเทินกันอยู่อย่างเงี้ยมันมันมันเทินกันแบบยั่วเยี้ยหมดเลย
แล้วเราเราลงไม่ได้เราเห็นอย่างนี้ประมาณแบบเป็นสิบวันจนกลายเป็นเด็กหลอนอะ
ก็กลับมาก็เล่าให้แม่ฟังแม่หนูไม่อยากอยู่บ้านหนูไม่อยากอยู่บ้านเลยหนูเจอสิ่งแบบนี้
พอแม่ออกไปเนี่ยก็จะจะมีอย่างเงี้ยมันมาตลอด แม่ก็บอก เป็นเด็กชอบโกหกเหรออะไรเงี้ยแม่เขาก็คิด
ไม่เชื่ออยู่แล้ว ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อหรอกผู้ใหญ่ไม่เชื่อ
มีอยู่วันหนึ่งเราเห็นอาน้องของพ่อซึ่งบ้านน่ะมันจะอยู่ห่างกันประมาณสัก สองร้อยเมตรสามร้อยเมตร
เราก็ตะโกนเรียกเขาเราเห็นอ้าช่วยด้วยงูมันมาอีกแล้วสองคนกับน้องชาย
ไม่รู้น้องชายเห็นหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ให้น้องชายลง
เพราะน้องชายจะเป็นเด็กกว่าเราสามปีเข้าสามขวบสี่ขวบเราหกเจ็ดขวบ
ก็เรียกอามาอามาก็ไม่เจออืมเขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลยโกหกป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แกก็ชอบเอาไม้ไปตีตามตามตามป่าข้างข้างบ้าน เขาบอกเนี่ยจริงจริงมันต้องถางออกให้หมด ครับครับ
งั้นก็เป็นที่อาศัยของงูอืมแต่เขาก็เห็นเป็นรอยรอยแบบเออมันมีรอยงูจริงจริงว่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มีรอยงู แต่ว่าตวนไปไหนถ้าอย่างที่เองเล่านะมันจะต้องมีเยอะกว่านี้อะไร อ้าวที่พื้นตกลงมีรอยงู
ก็หาว่าเราเป็นกลายเป็นไอ้นี่เราไม่อยู่บ้านเราร้องไห้พ่อกับแม่จะออกจากบ้านทีไร
ร้องไห้ขอตามอะแม่ก็เอาไปด้วย แม่ก็เอาไปด้วยตอนนั้นมันเป็นแบบป่าบุกเบิกอะ อืม
แกก็จะไปถางไร่ถางนาเพื่อเอาเป็นที่ทำกินไปปลูกข้าวโพดทำข้าวทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เขามีเปรย์ผูกเนอะเปรย์ผูกเราก็ไปนอนนอนนอนอยู่ก็เอาอีกแล้ว กำลังจะเคิมเคิม
มีแบบว่านุ่งจงกระเบนตัวดำปีตาแดงแจ๋เลยโดนมาแล้วก็มายืนมองเราอย่างเงี้ย
เรารู้สึกได้ว่ามีคนมองเราอยู่ลืมตามากรีดร้องแบบอ้ายแม่ก็บอกอะไรเป็นอะไร
บอกแม่มีใครไม่รู้นุ่งจงกระเบนตาแดงแจ๋เลยยืนมองหนูอยู่ พ่อจะตีอีกแล้ว
โกหก อืม อืมอืมอ่า ทำไม เป็นเด็กอย่างนี้อย่าอย่างนี้นะเราก็เอ๊ะทำไมทำไมจะให้เขารู้สึกได้
ขับรถกลับไม่ใช่ขับรถตอนกลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่งใช้เกวียน เมื่อก่อนใช้เกวียน ครับ
พ่อก็ขับเราหันหลังให้เกวียนแต่เราได้ยินเสียงแล้วตอนที่นั่งไปเนี่ยสี่ห้าคน
พี่น้องทุกคนได้ยินเสียงกรุบกรุบเหมือนคนควบม้า มากรุบกรุบกรุบพอมันมาใกล้มันก็ดัง อ่า
เหมือนแบบม้าสักเป็นร้อยตัวสิบตัวยี่สิบตัวขึ้นไปอะมันดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
พอเราลืมตาคือเราเด็กอะเนาะพอทุ่มมันก็เริ่มจะหลับแล้วอะหกเจ็ดขวบอะ
ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็น หมวกแบบนักรบสมัยก่อนแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยมาเป็นแผงเลยอืม
แล้วก็ สวนเราเข้ามาอย่างเงี้พี่แจ๊ค
พ่อจะจอดเกวียนตีเรา อืม แม่บอกจะไปตีมันอย่าไปตีมัน อืม
นักรบโบราณใช่ใช่เราแต่งตัวแบบนักรบเลย
เป็นกองทัพเป็นกองทัพแล้วก็นำแบบ
หัวหน้าที่นำเนี่ยเรารู้เลยเขาใส่ชุดเป็นสีทอง
แบบที่เราเราเห็นในหนังเห็นในเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็แบบมากันเป็นขบวนเลยแล้วก็วิ่งมาหาเรา
วิ่งแล้วแบบวิ่งทับเราเลยเราก็กรีดสิแล้วเด็กเราก็ตกใจ
แม่ก็ไม่เชื่อแล้วมีอยู่วันหนึ่งไม่มีใครเชื่อเราเลย

ผมว่าพูดยากนะคือจะให้ผู้ใหญ่เชื่อเชื่อเด็ก
มันยาก มันยาก ก็มีอยู่วันหนึ่งพ่อชอบตีไก่ อืมยากครับยากครับ
พ่อเป็นเป็นนักพนันไก่อยู่แล้วต้องพูดอย่างนี้เลย
มีไก่ที่ไหนพ่อจะไปตีแล้วก็ชนะมาแบบ
เอาเงินเลี้ยงลูกด้วยด้วยการตีไก่อะพ่อพ่อเป็นดูคนดูไก่เก่งมาก ครับ
แล้วมีเพื่อนพ่อมาอยู่คนแกก็อุ้มไก่มา
ก็มาคุยกันเดี๋ยวเย็นนี้จะไปตีบ้านไอ้นี่นะอ่า

เราก็นั่งดูเด็กการอาบน้ำไก่ของเขา
ตัวเนี้ยเดือยมันสวยโอ้โหถ้าแทงไปนะอย่าง
แกก็เล่าเรื่องของการที่จะต้องไปชนกันกับไก่
แกบอกไอ้ตัวเนี้ยรับรองได้แต่ทีนี้พอขากลับปั๊บเนี่ย
ก็อุ้มไก่แล้วหนูไม่เห็นหัวเขาพี่แจ๊ค
มองไม่เห็นหัวเขาหัวหาย

ชื่อตาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
หนูเขาไม่มีหัว
บอกจะพูดอย่างนี้นะ มันเป็นลางไม่ดี
แม่แกก็ว่าอย่างนี้ตกตอนเย็น
ลุงคนนี้ตาย ตาย ตายเลยฮะ เป็นอะไรตายพี่
รู้สึกจะโดนซ้อม โดนอะไรสักอย่างอะ อุ้ย
โดน อะไรอย่างเงี้ยเออตายแล้วตั้งแต่นั้นมาแม่เชื่อ

แม่เชื่อเลยว่าลูกสาวฉันเห็น
ใช่ ตั้งแต่นั้นมาเวลาแม่เวลาพูดอะไร
แม่ก็จะบอกเอออะไรอย่างนี้

พ่อก็เริ่มเริ่มมีอาการว่าเออมันคงเห็นจริง

แต่พอตรงนี้คลายแม็กซ์ที่สุดคือ

รู้สึกว่าเนี่ยไปตีไก่กันนี่แหละ
แล้วก็ประมาณว่าโกงพนันกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยโดนกระทืบมั้งอะไรสักอย่างหนึ่ง

แล้วเขาก็บอกว่าเสียชีวิตโดน

เขาแทงไม่เข้าอะไรอย่างนี้

นั่นคือในวัยเด็กของพี่ฮายอภพร

ตั้งแต่ห้าขวบหกขวบที่จำความได้

บางทีเราไป แม่ก็ไปอยู่ในนาที่ไปฟันป่าแล้วที่เราไปนอน
แล้วแม่ก็เลยย้ายจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่ในนา
พอไปอยู่ในนาในบ้านหลังเดียว
แล้วถ้าบ้านก็ยังไม่ทำทำไม่เสร็จ
เขาก็ใช้สังกษีทำเป็นไอ้เนี่ยค่ะ
ทำเป็นเขาเรียกอะไรข้างฝา
แล้วสังกษีมันยาวมันก็ยื่นไปเนอะ
เราได้ยินมีความรู้สึกว่าเสียงหมาเห่า

เพราะว่าไม่กล้าลุกมันลุกไม่ได้มันเห็นตลอดทุกคืน

ตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณเดือนปลายเดือนธันวาปลายเดือน
แล้วมันหนาวมากเมื่อก่อนต่างจังหวัดมันหนาวจริง
มันหนาวแล้วเรามีความรู้สึกว่า

แล้วก็หลีตาดูไม่กล้าลืมตา
แล้วแม่ก็สีข้าวสารมาลูกประมาณกี่กิโล

แล้วเขาก็มาขึ้นบนมายืนบนกระสอบข้าวสารนั่ง
นั่งยองอะเหมือนหลวงพ่อคูณอะนั่ง

แล้วเราก็นอนกระเรียงเป็นปลากระป๋องเลยพี่น้อง
พี่น้องทั้งหมดห้าคนเลี้ยงเป็นปลากระป๋องเลย

ฉี่จะปลุกเพื่อนพี่สาวให้ไปช่วยฉี่

อายุสิบห้าสิบหกก็ยังต้องฉี่

มันไม่กล้ารู้ ก็จะโดนแม่ด่าตลอด
ตั้งแต่เด็กนะแม่จะต้องซักผ้าให้ตลอด
ผ้าห่มอะเพราะว่ามันมันลุกไม่ได้
แล้วสักพักหนึ่ง พ่อพลิกตัว

ซึ่งบ้านไม่สูงมากประมาณประมาณร้อย

ชนไอ้ที่ทำข้างฝาไอ้สังกษีอะเออดังปั้ง อ๋อ

ซึ่งเรารู้แล้วไอ้ตัวเนี่ยที่มันมายืนมองเราอยู่

แล้วหมามันก็หอนกันเป็นสเต็ป

ให้พ่อแม่ฟัง อ๋อไม่เล่า ไม่ได้เล่า
ทุกวันนี้ยังไม่ได้เล่าเลยเรื่องนี้ ท่านรู้แล้ว

คือไม่รู้ว่าเป็นใครแต่รู้ว่าเป็นผู้ชาย

คนที่มายืนมองตอนที่ว่าไปนอนที่เปรย์อะ
ที่ตาแดงแล้วยืนมอง ที่ใส่โจงกระเบ

เหมือนกับเขามายืนแล้ว โบราณ

อืม เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยยังไม่ได้เล่าที่ไหนเลย

พี่ฮายก็เห็นเห็นเห็นมาโดยตลอด

ศิลปินอย่างพี่ฮายแน่นอนว่า
ต้องมีการเดินทางไปตามต่างจังหวัด
แน่นอนว่าโรงแรมเลี่ยงไม่ได้

เมื่อก่อนนี้ถ้าเก็บได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ขึ้น

ที่มันแช่น้ำแข็งแดงแดงอะ อืมอืม

แหนมไอ้นั่นนี่นี่เนี่ยซื้อไป

พอถึงเวทีปั๊บเราก็จะ

เริ่มจะหลับปั๊บ เราเราเป็นคนสุดท้ายที่ซักผ้าตากผ้า แล้วก็ปิดน้ำ
พอเราเริ่มนอนเราได้ยินเสียงใครเปิดน้ำ แล้วก็อาบน้ำ จะหลับละ อืม อืม อืม
ทำไมมันอาบน้ำนานจังวะ เนื้อหลุดไปแล้วมั้งนึกในใจมึงอาบนานขนาดนี้ไม่ใช่
ก็เลยลุก ไป อ่าไม่ตอนแรกไม่ได้เช็ค ก็ลุกไป เช็คเช็คเพื่อนเลย อ่า
ก็คือเริ่มเริ่มปวดฉี่ก็เคาะประตูก็เอาเคาะว่าไม่มีคนอยู่น้ำเปิดอยู่ ไม่มีคน อุ้ยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันปิดหรือว่าเพื่อนคนไหนมันเข้ามาแล้วเปิดน้ำแล้วลืมปิด
เราก็อ่าโอเคก็ปิดน้ำ พอลงป๊าบลงนอนอีกประมาณสักสองสามนาทีอ้าวอีกแล้ว
เตียงอาบน้ำอีกแล้วค่ะอ่าไม่ใช่แล้วล่ะอืมก็เลยเช็คเพื่อนแล้วทีนี้
หันซ้ายหันขวาอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ครบนี่ว่ะ แล้วใครอะ อืม ครับ
ก็เลยค่อยไปแง้มดูก็น้ำเปิดอีกแล้ว เฮ้ย
อย่าได้นอนดีเลยเรียกมันทุกคนลุกขึ้นมาเถอะ
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เธอเธอเอาไงดีอะทุกคนก็พวกเราอะเพราะสิวเซียนมันเยอะ
ก็จะซื้อไข่มาคนละฟอง เตาะไข่แกะออกนิดนึงแล้วก็เอา ครับ
เอาไอ้ตัวไข่ขาวออกมาแล้วแปะกับสำลีลอกสิวอ่าลอกสิวกัน
ทุกคนล่อก็เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้กำลังก็เออเราก็นอนแป๊บหนึ่งเดินทะลุประตูมาเลยค่ะเป็นเงาดำมา ทับแล้วก็กระดุกกระดิกไม่ได้เลยนอนเออทำไม เรารู้สึกเราตะโกนสุดเสียงแต่เพื่อนไม่ได้ยินเราเลยเขาบอกว่าเราอยู่อย่างเงี้ยอื้ออื้ออื้ออื้อแล้วมาจับขา ถึงหลุด มาจับขาว่า คือเขาเห็นเราเฮ้ยอ่า อ่าอ๋อเพื่อนมาจับขาเราถึง หลุด อืม เราทำอยู่อย่างเงี้ย
ครับแบบเหมือนดิ้นไม่หลุดสักทีจับขาเลยให้เป็นไรทำไมฝันเหรอ
อะไรเงี้ยฝันบ้าอะไรกูยังไม่หลับเลย หลับที่ไหนแล้วมันเดินทะลุประตูมา
ประมาณว่ามึงล้อเลียนกูเหรอมึงล้อเลียนกูเหรออะไรอย่าง เงี้ย อ่า อ่า
เห็นเราพอกหน้าหาว่าไปล้อเลียนมันงี้ อีดอก มัน มันนอนทับตุ้มมาเลยอะ
ก็โอเคก็เลยเล่าให้ฟังอีพวกนี้กลัว กลัวก็ ลงไปกินข้าวข้างล่าง
ประมาณตีห้ากว่าแล้วเรานึกตีห้าไม่ไหวเราง่วงเหลือเกินก็โอเคโอเค
ไปไปกินกันก็แล้วกันเราไม่ไปเราก็นอนว่าตีห้าสว่างแล้ว
ท้องฟ้าเริ่มเริ่มเริ่มสว่างผีไม่มาหรอกเพราะตะวันขึ้นเดี๋ยวผีไม่มา
เราคิดของเราเองอะเพื่อนเพื่อนก็ลงไปกันสักประมาณสิบกว่านาทีอะ
แต่เราก็กำลังเคิมได้ยินเสียงเหมือนเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก
เราก็โอเคไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ล็อกประตูเดี๋ยวยังไงมันก็เข้าเอง
เข้ามาเดี๋ยวผลักแล้วมันก็รู้ว่าเราไม่ได้ล็อกอะไรอย่างเงี้ย แต่เราได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เหมือนคนเหมือนคนไต่ อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเหมือนคานอะเหมือนคาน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
แล้วเอาแล้วก็ ขยับตัวไม่ได้อีกแล้ว ทำไงอะก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตค่อยกระดิกทีละนิ้วมันก็โดดใส่เราอะ เออเออ อ่า
แล้วดิ้นไม่หลุดอะก็ค่อยกันอีกทีหนึ่งสองสามสี่ก็เราฟาดปั้งกว่าจะออกโอ้ยเหมือนจะตาย

โอเคสว่างแล้ว สว่างแล้ว
มันยังมามันยังเอากูอีก
อะไรอย่างเงี้เรานึกในใจตายแล้วก็เลยเล่าให้ฟังบนรถบัตร
นักดนตรีลองของอ๋อเหรอดุเหรอมาห้องไหนมาเปลี่ยนกัน
เราก็เลยเปลี่ยนกับนักดนตรีมานอนแทน
เราก็ไปนอนโอเควันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่านอนที่นั่นสองคืนเพราะมาเล่นใกล้เขาก็เลยไม่ต้องเช็คอิน

นักดนตรีรู้สึกจะเป็นมือเบสเปล่าไม่รู้
รถจะออกแล้วก็ต้องนับว่าเพื่อนเราห้องเรานอนกันกี่คน
อ้าวมือเบสหายไปจ้ะอืมอ่ามือเบสหายไปไหน
เออนี่ก็ไม่เห็นมันนึกว่ามันลงมากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันบน
ก็ขึ้นไปดูที่ห้องกระเป๋ามันก็อยู่นี่รองเท้ามันก็อยู่นี่

เขาบอกว่าไม่น่ามาเรียกเขาเลยเขากำลังมีความสุข
นอนกับผู้หญิงแบบมีความสุขมาก
ห้องนี้คือมีหมอนวดโดนฆ่าตาย
ซึ่งมันก็ตรงกับที่เราเห็นเป็นลักษณะของผู้หญิง แต่เราเจอ โหด ใช่ผม ยาว ใช่
ที่เขาพูดนะคะมีหน้าละยันเขียนเต็มห้องหมดเลย
แล้วทำไมเราต้องจัวได้คืนแรกก็ไม่รู้
สรุปคือมือเบสคนนั้นมานอนแล้วก็มีความสุขกับผีผู้หญิงเหรอพี่
ใช่เขาบอกเขามีความสุขมากอุ้ยเขาแบบว่าสมสู่กันแบบไม่น่าเรียกเขาเลย
สมมุติว่าถ้าไม่มีคนไปเรียก เขาก็คงหลับเลยนะ
ใช่เขาเรียกว่าหลับหลับ ไหลตายใช่อารมณ์นั้น ประมาณนั้นเลย ไหลตาย ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
เราก็เลยว่าโอ้โหตายแล้วเห็นไหมที่ฉันเล่าทุกคนเชื่อฉันยังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบางทีอะพอถึงสเต็ปนั้นเป็นคนเลี้ยงหมา ชื่อแม็กกี้
มันเห่าทุกที่ที่มันไป เอาหมาไปด้วยคือมันเห็น เอาหมาไปด้วย
มันเห่าทุกที่ที่ไปจนมันไม่ได้ไปเพราะว่ามันสัมผัสได้แล้วพอมันเห่าปั๊บ
เราก็จะมันก็จะฟังเดี๋ยวแล้วมันมองมันเห่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้มาถึงเรื่องของการไปทัวร์ค่ะพี่ฮายครับแน่นอนว่าอย่างพี่ฮายอะ
ศิลปินไปมา ทั่วทุกภาคของประเทศแล้ว ภาคไหนผีดุสุดความคิดเห็นส่วนตัว
ใต้ เยอะมาก ของเยอะมาก ผีเยอะมาก เขาไม่ได้โดนปลดปล่อยเยอะมาก ใต้เหรอพี่ อ่า อ่า อืม
ภาคใต้เมื่อก่อนอาจจะเป็นเป็นป่าดิบเยอะมากพวกคือยังไงอะ
ป่าพวกยางเนอะอะไรเราขับรถผ่านไปเนอะเห็นป่าไม้มันยังเยอะอยู่เลย
สัมผัสตลอด อืม ก็บางทีเอาขึ้นรถไปตอนนั้นมีรถแหละ
เริ่มเริ่มเป็นสเต็ปจากนักร้องขั้นเวลา มาเป็นมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง

ก็ขับรถไปกับพี่สาวดูแลเสื้อผ้าน้องชายขับรถ
เราก็เห็นแล้วรู้สึกว่าเส้นกระโปรงกระโปรงที่จะไป ละนอง ครับ

มันจะเป็นเส้นที่ขึ้นเขาตลอดนะพี่แจ๊คเนอะ ใช่ใช่ใช่ใช่
เราก็เห็นแล้วอ่าข้างหน้า
มันมืดหมดแล้วนะจะมีไฟสักดวงหนึ่งอะ

เราก็เห็นจักรยานอยู่คันหนึ่งอยู่หน้า

แล้วโอเคเอาเอาแซงไปแซงไป

ก็เขาเก่งเราคิดว่าเขาเก่ง

ไม่ใช่แล้วเห็นเหมือนกันใช่ไหมทุกคน

แต่เราเห็นอาการเดินของคนเมื่อสักครู่เนี่ย ครับ

ถือที่เขาใช้ฟันป่า

แต่เราก็เห็นแล้ว เราเห็นแล้วเดินเดินเดินเท้าลอยไม่ติด
เร็วทำไมเราขับไม่ทันลุงสักทีลุงอยู่หน้าเราอย่างเงี้ย อ่าดีนะแกไม่หันมา ถ้าหันมาตัวใคร ไฟมันก็ส่องเห็น

อารมณ์อย่างเงี้ยพี่แจ๊คหนูเห็นตลอดเลยอะไม่สนุก
แสดงว่าทุกครั้งที่พี่ฮายทักทุกคนก็จะรู้ว่าพี่ฮายเนี่ยเห็นแล้ว

โอ้โหนี่ไปไหนมาไหนกับพี่ฮายขับรถไปกลางค่ำกลางคืนนี้

แล้วจนจนมีหลานอะหลานอะเหมือนเราอยู่คนหนึ่ง
มีอยู่คนหนึ่งตอนนี้เขาเป็นเมนแล้วก็อาจจะไม่เห็นแล้ว
แต่ตอนที่เขาเป็นเด็กก็นิสัยเหมือนเหมือนไม่ใช่นิสัย

เขายังบริสุทธิ์อยู่ตอนนั้นเขาประมาณสามขวบ

ตั้งศาลแล้วทีนี้ตั้งศาลกำลังไหว้
พอไหว้เสร็จก็รอว่าเดี๋ยวหมาจะไม่กินเครื่องไหว้
เราก็นั่งรอกันอยู่ไอ้นี่ก็ลำโอ๊ยน้อยน้อยน้อย
ลำสวยมากเลย เด็กสามขวบลำสวยสวยชื่อน้องแอป เออ
ลำสวยมากแล้วก็ลำไปลำไปก็ก้าวขึ้น
จะไปขึ้นสารเพียงตา สารเพียงตาที่เราตั้งอยู่
มันขึ้นไปสองขั้นแล้วนะพ่อก็ต้องไปอุ้มลงมา
ว่าหนูทำอย่างนี้ไม่ได้หนูจะขึ้นไปทำไม อ่า
พี่เขาเรียก พี่เขาเรียกให้หนูไปลำกับเขาก็ลำสวยมากเลย
เนี่ยเขาลำอย่างนี้ค่ะเขาลำอย่างนี้ค่ะ
แล้วแบบโอ๊ยตายแล้วอย่าไปอย่าไปตีเขานะอย่าไปดุเขานะ
เขาเห็นเขาเห็นแล้วก็ไปเล่นเกมที่เขาใหญ่
เอาเข้าไปด้วยเขาอยากจะไปกับเราตลอด
แล้วรีสอร์ทเนี่ยมันอยู่ในหุบเขา
ที่ที่เขาใหญ่อะค่ะ มันจะมีรีสอร์ทอยู่รีสอร์ทหนึ่งอะ
ก็น่านอนมากแต่ว่าน้องเขาเขากลัวเขากลัวตลอด
พอจะลงรถเจ๊กลับบ้านเถอะหนูไม่นอน
เรียกเจ๊ก็เลยไม่เปลี่ยนหรอกจริงเขาต้องเรียกย่าแหละ
เจ หนูไม่นอนหนูไม่ลงได้ไหมที่นี่มีผี
ซึ่งแม่เขาไม่เคยหลอกเรื่องผีแล้วก็ไม่เคยให้ดูเรื่องผี
เด็กคนนี้จะไม่รู้จักผีจู่ก็พูดคำว่า
หนูกลัวผีที่นี่มีผี

พอลงรถเนี่ยเขาก็เกาะมือเราแน่นเลยนะ
เขาจับพันเป็นแมวเลยอะพันไม่ให้เดินอะ

แล้วก็จนไปถึงแล้วเขาก็เหมือนเขาจะเกาะเราตลอด
ไม่ว่าจะอาบน้ำไม่ว่าจะทำอะไรเกาะไม่อยู่ห่างเลย
ก็จนเอานอนนอนเอาหนูนอนนะเขาก็นอนนอนหลับไป
เราก็กำลังอ่านสคริปต์ว่าพรุ่งนี้จะต้องถ่ายรายการใช่ไหม

ประมาณสักตีสองเขาลุกขึ้นมาเขา
เป็นอะไรมาละเมอ ไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่างเงี้ยก็ตะโกนไปแล้วไปแล้วจับเขานอนไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกอะทีนี้เราก็เริอืม อุ้ย
เริ่มจะหลับประมาณตีสามกว่าเขาลุกขึ้นมาตะกายหน้าแบบ แล้วเล็บเด็กอะมันคมอะโอ้โหเป็นแนวแบบว่าเรา เฮ้ย
ตายแล้วหน้าเราเป็นแผลโอ้โหอยากทุบมันมากเลยอะในความรู้สึกทำอย่างนี้ได้ยังไงจะทุบเลยอะแล้วเราก็ไปถ่ายรายการทั้งหน้าเป็น
ผลเอารองพื้นโปะไว้เป็นรอยแบบแดงรอยเด็กอะเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะแสดงว่าเขามีจริงๆอะเหมือนอย่างที่เราเห็น ตอนนั้นที่เขาพูดเชื่อ

เรารู้เลยว่าเขามีที่นี่เราก็เลยกรวดน้ำ
ก็มีน้ำอยู่ขวดหนึ่งที่ยังไม่ได้กิน

เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าถึงทำให้พี่ฮาย

ก็ไปเดินสายที่รู้สึกประกวดผ้าใหม่อีกที่หนึ่ง ครับ
เป็นรีสอร์ทใหม่กิ๊บเลยสียังเหม็นสีอยู่เลยอะ
ทำเจ็ดประมาณทำเสร็จประมาณแปดหลัง

เขาบอกไม่มีเนี่ยหนูก็อยากสร้างอยากตั้งศาลมากเลย

เดี๋ยวหนูรอเดี๋ยวให้เขากลับสวิตช์ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะตั้ง

อะไรอย่างเงี้ยพูดกับฝรั่งพูดยากเขาก็พูดอย่างงี้
เราก็รู้สึกได้เลยว่าอืม

จู่ก็นึกยังไงก็ไม่รู้บอกเขาว่าต้องตั้งนะ
เพราะว่าเราอยู่สุขสบายแล้วเจ้าที่เขาไม่มีที่อยู่
พี่หนูต้องทำอะไรบ้างอ้าวกลายเป็นที่ปรึกษาเขาไปเฉย

คนแถวนี้เขาก็มีหมอตั้งศาลอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ก็เลยวันนั้นไปแล้วฝนตกด้วย
เรากลับมาเราเลิกประมาณห้าทุ่มเพราะว่ารีบเล่นรีบเลิกเพราะฝนมันตกหนักมาก
พอมาถึงโรงแรมเด็กมันก็ดิ้งกันอะนะพวกแดนเซอร์อะไรเขาก็ดิ้งเขาก็หลับกัน
แต่เราไม่ไหวเรารู้สึกเราเหนื่อยมากก็นอนนอนแล้วแบบ ต้องลุกขึ้นมา อยากจะให้พาไปโรงพยาบาลอาเจียน
เหมือนคนนั่งทับบ่าแล้วมันหนักแล้วมันจะอาเจียนมันจะอ้วกมันจะแบบว่า อาเจียนจริงๆเลย
ทีนี้พออาเจียนแล้วดีขึ้นดีขึ้นพอหลับปั๊บดึงขาอีกแล้ว มาดึงขาอีกแล้วแจ็คไม่ให้เรานอน
มาเล่นที่ลาดยาวข้างบ้านเรา ก็เลยคุยให้พระอาจารย์ฟังว่าพระอาจารย์หนูเจออย่างนี้งี้แล้วท่านก็เลยบอกว่าอ๋อ เท่าที่เห็นเนี่ยท่านเป็นพระปฏิบัติเป็นพระ วัดป่าที่
เดินธุดงค์ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบ ก็เลยคุยกับท่านว่าเป็นไงโอ้อาภพรอย่างนี้สิอาภพรเป็นคนโชคดี โชคดีเรื่องเอ่อมองเห็นสิ่งเหล่านี้ เขาอยากให้เรามาช่วยซึ่ง ซึ่งการที่เขาจะขอส่วนบุญกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขารู้ว่าคนนี้ให้เขาได้ เขาต้องรู้ ใช่ช่วยได้ไปซื้อสังฆทาครับ อืม อืม อืมเขาจะต้องรู้ว่าคนนี้มองเห็น เขาอืม นมา
แล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อคืนนี้
แล้วก็อุทิศส่วนบุญซะเขาจะได้ไปเกิดหรือว่าเขาจะได้ไปอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่
เพราะว่าญาติพี่น้องเขามารับเขาไม่ได้ท่านพูดอย่างนี้เลยนะ
เขาเป็นชาวต่างชาติน่าจะเป็นเขมรแล้วมากินเหล้าแล้วฆ่ากันตายอยู่ตรงนั้น

แล้วก็ทำซื้อสังฆทานมาประมาณสองพัน แล้วก็ไปซื้อหวยก็ถูกสองพัน สองตัวอืม อืม
ก็เท่ากับที่ทำไป ก็เท่าที่ทำไป แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ไปเล่นเดินสายที่หัวหิน
หัวหินเอาอีกแล้วค่ะคุณอะมันมีเรื่องเล่าเยอะพอพูดแล้วก็นึกขึ้นมาได้ได้ตลอดเลย
ไอ้นี่ก็ปวดท้องหนัก แล้วโอ้โหจะไปจะไปปั๊มก็ไกลเหลือเกินแล้วไม่รู้คนขับรถก็หายไปไหน
เขาก็ออกไปซื้ออะไรกินของเขาตอนนั้นเราก็ใกล้จะขึ้นแล้ว
จะสามทุ่มแล้ว ดนตรีเริ่มโหมลงแล้วเริ่มเล่นแล้ว
เราก็เฮ้ยเฮ้ยแดนเซอร์ใครก็ได้มามามา
เอาผู้ชายสามคนไปด้วย เราเห็นต่อไม้ใหญ่มากแจ็คต่อไม้
ใหญ่มาก ตอไม้ ไปหลังตอไม้สิอย่าบอกนะ ครับ ครับ
พอนั่งปั๊บแป๊บแบบเรารู้สึกเฮ้ยหรือว่าเราเราเบ่งแรงเกินไป
แล้วเส้นมันมีปัญหาหรือเปล่าเราคิดว่าอย่างนั้นคิดแบบนั้น
แล้วโอ้โหหลังหลังยอกหลังอะหลังหลังยอกแบบ แทบจะลุกไม่ขึ้นอะ
แล้วอาเจียนเป็นเป็นเหมือนตรงนี้เลยที่เราเคยเป็นเลย
แล้วก่อนจะขึ้นเวทีโอ้โหเหงื่อแตกแล้วเป็นลมแล้วทำไงก็พวกแดนเซอร์มาช่วยกันนวด
ยมงยาหน่อมมา มาแต่เวลาเล่นหาย ไม่เป็นไร เออ
ก็เล่นคอนเสิร์ตจนเสร็จพอเสร็จแล้วก็เอาหนักอีกแล้วหนักบาป
เป็นอย่างเงี้ยพี่แจ๊คเป็นอย่างนี้ทุกวันที่ต้องนัดหมอนวด
กลายเป็นคนติดหมอนวดไปเลยสามอาทิตย์เต็มๆพี่จะต้องมานวดก่อนขึ้นเวที
หรือใครก็ได้ที่นวดเป็นจะให้มันคนละคนไหนนวดร้อยหนึ่ง
ถูกใจอานวดตลอดทุกวันทุกวัน ก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วพี่ไอไปสร้างโบสถ์
ไปสร้างโบสถ์ที่เอ่ออำเภอเพ็ญ วัดป่าอำภาวัน อืมอืม
ช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์โบสถ์ก็กำลังจะเสร็จจะฉลองโบสถ์แล้ว
หลวงพ่อก็บอกหลวงพ่อบอกว่าเออถ้าอยากไปเที่ยวลาวบอกนะเดี๋ยวจะพาไปว่า
วัดเขาก็ถี่ยิบเลยวิถีเขาน่ากราบไหว้เขาก็พูดอย่างนี้
แล้วแต่งตัวแบบให้เกียรติเรามากอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไปเราไม่เคยไป
อันนี้เป็นสิบปีแล้วนะอันนี้เป็นสิบปีแล้วเราก็เลยหลวงพ่อหนูอยากไปอะ
หลวงพ่อบอกไอ้หนูไปเถอะข้าไม่ไปหรอกเดี๋ยวข้าจะดูเขาคุมงานเพราะเขากำลังจะจัดว่า
เดี๋ยวซุ่มน้ำอยู่ตรงนี้นะคนออกร้านมันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
หลวงพ่อก็ไม่ไป เราก็ไป เอ่อ ทั้งหมดไปกันรู้สึกว่าจะเก้าคนหรือสิบเอ็ดคนอะไรเนี่ย
อ่าเก้าคนมั้ง เก้าคนใช่ เก้าคนก็มันต้องซื้อตั๋ว ค่ะ ครับ
ข้ามผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาว เราก็เช่ารถ อ่า ข้ามด่าน
เช่ารถไปฝั่งโน้น เช่ารถไปฝั่งโน้นแล้ว ก็มันบอกว่า เรามากันสิบคนค่ะ
เราไปเก้า จะเก็บ ตั๋วสิบ บอก เก้าคนเออบ้าบ้าป่ะมึงนับดี เอ
หนึ่งสองสามมันก็ยืนนับปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บสิบคนขม่อม
เรียกเราหม่อม ลูกสาวมันชอบเรียกหม่อมขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เก้าคนมันก็นับสิบอ้าวสิบกลับไปซื้อมันแค่ยี่สิบห้าบาท
ก็ให้ตังค์ไปซื้อมาสิบใบเพราะก็แจกแจกอ่าข้ามผ่านเอาเหลือใบ
หม่อมขอโทษ เก้าคนจริงๆด้วย อะเก้าคนจริงๆด้วย
แล้วยังไงอะจะต้องวิ่งเอาเอาหนึ่งใบยี่สิบห้าบาทเนี่ยไปคืน
ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูวิ่งว่าไม่ต้องไม่ต้องให้เขาไปเลย
ก็เออก็ข้ามไปข้ามไป พี่แจ๊คอันนี้ก็เลยถ่ายลง status ในบีบี
บีบีเมื่อประมาณแปดเก้าปี ไอ้ที่ต้องขอพินคุยกันนะ
เราก็ตั้ง status ว่าเออเราตอนนี้นะสถานีเราอยู่กันที่สปปลาวอย่างเงี้ย
ก็ถ่ายรูปไอ้แหวดน้องสาวอยู่ข้างหน้าเอาแหวดถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ถ่าย
กันแชะแชะแชะก็เลือกรูปที่ดีที่สุดก็ขึ้นโปรไฟล์ของแต่ละคน
ขึ้น status ของแต่ละคนเนาะหนูทันไหม ทันใช่ไหมอะก็ขึ้น status อ่า
แล้วรถเราก็วิ่งไปแล้วก็ต่างคนก็ต่างลงเดี๋ยวขึ้นมาอีกแล้วใครอะ
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกใครอะทุกคนก็จะถามมาอย่างนี้ตลอดเลย
กับรูปที่เราลงเราก็ถ่างรูปดูสิทีนี้ ใครอยู่หลังรถใครอยู่ข้างนอกรถอะ
รถคอมมูเตอร์คือรถหลังคาสูงอะ ซึ่งยืนมองเราใส่เสื้อลาดสแตนที่เป็นสีขาว อ่า
ราชปะแตนนะนะชุดคนโบราณนะนะ ชุดคนโบราณอะเห็นแค่หัวไหล่แล้วก็แค่หน้าแค่เนี้ย
เห็นเห็นแค่แค่คิ้วลงมาเนี่ยแล้วก็ ยืนมองเราอย่างยิ้ม ยิ้มอารมณ์อารมณ์ยิ้มแล้วแบบว่า
ปลื้มปิ่มขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยใครอะอยู่นอกรถ
แล้วเมื่อกี้นี้ที่เราถ่ายรถกันที่ที่เราถ่ายรูปกันคือรถวิ่งตลอด
แล้วทำไมภาพมันชัดวะ แล้วใครอะเรามากันใครแต่งตัวอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีอ้าวก็มาเล่าให้หลวงพ่อฟังสิ ว่าหลวงพ่อนี่ อ่า
หนูขึ้นสเตตัสแบบนี้แล้วมีคนมาถามนี่แล้วรถหนูวิ่งตลอด
ขนลุกกันนั่งกันแบบว่าอะทำบุญไปก็โอเคก็คิดถึงว่า
มันมันต้องไม่ใช่คนแล้วล่ะคือคนสูงขนาดนี้ต้องสองเมตรกว่า
ใช่ เพราะรถคอมมูเตอร์มันหัวมันสูงกว่าคอมมูเตอร์
เดี๋ยวก่อนนะคอมพิวเตอร์มันประมาณสองเมตรได้ไหมอะ
ประมาณสองเมตรครับ สูง ต้องยกเยกแล้ว มันต้องสูงก็ยกเยก
ถ้ามันยืนขนาดนั้นเราคิดในใจมึงต้องสูงก็ยกเยก
ก็เลยเอามาให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อก็เป็นวัดป่าเหมือนกัน
ก็ท่านดูท่านบอกก็ข้าไม่ไปก็เองไงถ้าข้าไปเขาก็ไปไม่ได้

หลวงพ่อจะพาเราไปท่านพูดตลอดว่ามาเหอะเดี๋ยวข้าจะพา
เองข้ามไปประเทศลาวไปดูวัดไปดูวิถีของเขาท่านพูดอย่างนี้ อ่า
แล้วเรากะว่าเพราะเรานอนวัดเพราะเราสร้างวัดสร้างโบสถ์
ก็นอนแล้วก็จองจองหมอนวดไว้ ก่อนจะขึ้นเวทีทุกครั้งต้องนวดบ่า
จนประมาณเกือบหกโมงเราก็นั่งกินแดงแหนมเนืองกันด้วยที่ที่ที่อะไรอะ
ที่ก่อนจะข้ามฝั่งที่จะ อุดรแล้วก็นั่นนะคะน้องคายก็นั่งกินกันเดิน อุดร
หลวงพ่อบอกหมอมาแล้วนะอีหนูท่านโทรมาหมออะไรอะ
อ้าวเองจะนวดไม่ใช่เหรอ มารอแล้วสองคนอ้าว เราลืมไปแล้วว่าเราหายปวดบ่า
ไม่ปวดเลย เฮ้ย อืม ไม่ปวดบ่าเฉยเลยอะ พี่แจ๊คตลกมาก แล้วเดินปอแล้วแบบ
หลวงพ่อเขาคิดเท่าไหร่อะให้ตังค์เขาไปก่อนตอนนี้หนูกำลังกินแดงแหนมเนืองกันอยู่อะไรเงี้ย
เออก็ให้เขาไปสามร้อย ค่าเสียเวลาของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเออเนี่ยก็เลยเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านก็
ก็ท่านก็เห็นเป็นฉากเหมือนกันว่ามันกลับบ้านไม่ได้
มันไม่ใช่ดวงสมพงษ์หรืออะไรหรอกเองน่ะ
ไปนั่งอึในที่ของเขาเขาอยู่ตรงนั้น
แล้วเรามีช่องเขาบอกมึงมีตาที่สามที่เปิดช่องแล้วเขาต้องมาอาศัยยังได้
กับการที่เขาอยากกลับบ้านมานานเหลือเกินเขาอยู่ตรงนั้นมาสิบกว่าปีแล้ว ครับ
แล้ว จังหวะพอดีแล้วเราทำไมจะต้องไปนั่งตรงนั้น
เขาก็เลยเกาะบ่าเรามาตลอดเกาะบ่าเรามาแล้วเพื่อจะกลับบ้าน
เหมือนเนี้ยอย่างที่เขายืนมองอะขอบคุณนะ อารมณ์อย่างนี้
เหมือนเขารู้ว่าเนี่ยคนนี้มา นั้นน่ะนั่นน่ะทำให้เราต้องเข้าสมาคม
ลอตเตอรี่ตลอดถูกหวยตลอด ก็งวด นั้นถูกโดย การชวนของ
ซื้อเออซื้อลอตเตอรี่ไปห้าใบ ถูกทั้งห้าใบเลย อืม อืม
กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันส่งเสริม ใช่
มันแค่เฉพาะคือมันไม่ใช่ทุกคนนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ
เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่มันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงของแต่ละคน
ถูกต้องแล้วก็คือบางคนเขาสื่อไม่ได้เขาเข้าหาใกล้ไม่ได้เพราะ
เพราะว่าวิญญาณเนี่ยบางทีแบบเขาไม่ใช่ว่าจะมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นได้ตลอดเวลา
ถ้าเขาไม่มีพลังบุญพอหรือเขาไม่มีมวลอะไรที่เขาสร้างของเขามา
เขาจะไม่เห็นเลยแต่อย่างเราเนี่ยเขาก็คงรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีอยู่อะ
ให้คนนี้เห็นแล้วก็ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขารู้ว่าพี่เห็น
พี่ช่วยได้ อืม อะไรอย่างนี้แล้วทำไมพี่ไอถูกหวยทุกงวดเพราะว่าเราแผ่เมตตาให้ทุกวัน
พี่ไอถือศิลป์ห้าอรัตนาศิลป์ห้าก่อนนอนทุกวันกับสัมภเวสี
ผีตายโหงตายห่าผีเล่ร่อนผี ทุกวันค่ะทุกวันเลยแล้วก็ทำไมพี่ซื้อแล้วต้องถูก ทุกวันเลย
เป็นเวลาเกือบสองปีแล้วพี่ถูกหวยถ้าซื้อสิบงวดต้องถูกแปดงวด อืม
เพราะว่าเราให้เขาตลอดครับเจ้ากรรมในเวรเราอาจจะเยอะก็ได้ที่ผ่านมา
เขาก็เลยให้ลูกตาที่สามมาเพื่อสื่อสารแต่เหนื่อยเหลือเกิน ปิดซะเลย
ปิดดีกว่านะอย่าว่ากันนะ ขอเป็นส่วนตัวสักนิดหนึ่งเพราะที่ผ่านมาเหนื่อยเหลือเกิน
เมื่อสามปีที่แล้วก็เห็นเห็นอารมณ์นี้เลยค่ะ ตอนนั้นเพิ่งน่าจะลองของที่เพิ่งตอกตะกรุดมา ขับรถ อ่าอ่าอ่า
ไปกับ พี่ที่มาจากอเมริกาเขาอยากไปเที่ยวน้ำตกไซโยกเราก็อะ การโอ้โหขึ้นชื่อ
อ่าการขึ้นชื่อ แล้วเขาเดินรถพอเข้าพอเข้าเมืองกาญปั๊บรถมันก็เยอะตรงนั้นนะ
ตรงไฟแดงอะเนาะก็รถมันก็ดูนู่นอะเขาอยู่เกาะกลางอะเราเห็นแล้วอ่าอยู่ประมาณเสาอะ
ผ่านรถทุกคันเลยเดินผ่านได้หมดเลยรถไม่ชนมึง ไม่ชนมึงเลยอย่างเงี้ยแล้วไปยืนอยู่ข้างๆอ้าว ยังไงล่ะพอรถเลยไปปั๊บเราหันมองไม่มีคนละ ก็ไม่ได้เล่า
ก็จะมีตั้งแต่ห้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันสองพันห้าสองพันห้า
ขอครบวงจรได้ไหมเน้นเน้นเรื่องปีศาจ
เรื่องวิญญาณไม่เจอเลยมีไหม
เอาอันนี้เป็นเกณฑ์เลย ครับ มี
ก็ตั้งแต่ตอกมาก็เนี่ยเห็นอันนี้อันเดียว ต่อเข้านี่เลย
ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยพี่แจ๊คอยู่ตรงนี้
นี่ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยเพราะเขาตอกบางมาก
แล้วมันจะขึ้นเป็นไอ้เนี่ยแล้วทองด้วยนะเป็นทองคำ
เฮ้ยสมัยก่อนผมเคยทำรายการอยากให้เห็นนะเดี๋ยวก่อนว่ามันอยู่ข้างในเอา
มิติลี้ลับชั่วโมงพิษวงศ์เหมือนเขาเอาฝังเหมือนเป็นเข็มทองคล้ายเป็นตะกุดเนี่ย
ค่ะ ใช่เสียบฝังเข้าไปแล้วบางทีเขาวิ่งด้วยนะผมได้ข่าวมาว่าเขาวิ่ง
ใช่ อันนี้อันนี้เวลาเราจะถูกหวยจะคันมาก จริงไหมพี่ อืมอืม
เหมือนเขามีชีวิต อืมคัน อ่าวันนี้คันสิ คันสิพรุ่งนี้หวยออก
วันนี้คันสิ คันบ่อย คันบ่อย คันบ่อยแสดงว่าคันบ่อยเลยผมจะไป ข่าวว่าถูกหวยบ่อยบ่อยมาก
เออ นอกจากชอบทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วผมได้ข่าวมาว่า ด่าด้วยบางที ใช่
ไม่ไหว ต้องด่าค่ะเพราะ ว่า ทำตามสัญญาเราก็ไม่ทำ ไม่ไหวคือด่าเลย อืม
อย่างบ้านเนี่ยบ้านเนี่ย ที่บ้านเนี่ยได้ข่าวว่าบ้านพี่มีก่อนหน้านี้
ก็คือทำบ้านมาห้าปี ไม่เสร็จสักที มันเกิดอะไรขึ้นอย่างงี้
คือเราทุบบ้านเกือบสองปีแจกเกือบสองปีก็ไม่เสร็จสักทีเงินก็ไม่ได้
ไม่ได้ไปติด ไปติดช่างซะหน่อยแล้วทำไมเออแล้วทำไมมึงเบิกกูก็จ่าย
แบบว่าจะต้องมีปัญหาไอ้นั่นจะต้องมีปัญหาไอ้นี่อ่าวันนั้นก็เลยคุยกับอาจารย์
กูรูผู้รู้ว่าทำไมหนูทำบ้านไม่เสร็จสักที เขาก็เลยบอกโอเคคืนนี้
คืนนี้วันที่เท่าไหร่วันอะไรอะเขาก็ไปทำพิธีซื้อบายสีมาทำพิธี
เพื่อจะขออนุญาตทำให้มันให้มันเสร็จสักทีกับบ้านหลังเนี้ย
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของที่เจ้าของทางที่อยู่ที่เนี่ย
ขออนุญาตจะสร้างบ้าน อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ่ายรูปถ่ายรูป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
เอากล้องใครก็ได้ไม่ต้องกล้องพี่หายกับกล้องกล้องเขาเอากล้องใครก็ได้
ถ่าย ถ่ายที่ไหนถ่าย เด็กก็ ถ่ายถ่ายเนี่ยถ่ายในตัวบ้านทั้งหมด
ถ่ายหมดเลยทุกจุดถ่ายหมดเลยคือบ้านเนี่ยทุบหมดเลย
เหลือเสาอยู่สามต้นซึ่งมันเป็นโครงบ้านที่เอาออกไม่ได้ ครับ
โครงบ้านเนี่ยที่เราถ้าเราเทใหม่หรือทำใหม่เนี่ยมันก็อีกเป็นโอ้โหเป็น เยอะเยอะ
อ่าเป็นล้าน เราก็เลยโอเคอะงั้นเอาเอาโครงไว้แค่สามต้น
แล้วก็ไอ้ไอ้ฐานมันข้างล่างไว้ มันมีเสาต้นกลาง มันมีสามตัว
มันมาทั้งครอบครัวเลยพี่แจ๊คมันอยู่งี้อีตัวลูกอยู่งี้ อุ้ย
นี่เสานี่เสา สารแหน่อย่างนี้เลยนะ อีตัวอีตัวบนชะโงก เออ อืม
อีกตัวอีกตัวอยู่ฝั่งนี้ สามตัวพี่แจ๊ค เป็นรูปเงาเป็นรูป อืม ครับ
กระโหลกผีเป็นรูปคนเป็นเรารู้ว่ามันใช่อาจารย์บอกเห็นไหมเนี่ยอะไร
หูขนลุกมาก แล้วอาจารย์บอกว่า ขอนะ ขอนะ เขาขอทำบุญตักบาตรให้เขาเจ็ดวันติด อ่า อยู่บ้านเว้ยเฮ้ย
แล้วเขาจะไปอยู่ในพบภูมิของเขา เขาให้พี่ไอทำให้เขาหน่อย
ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าสมาคมลอตเตอรี่เลย
แล้วก็บอกพี่ฮายไปซื้อหวยด้วยแล้วพี่ฮายเผลอจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนนั้นเราเชิดเชิดไม่ซื้อแหมไม่น่าพลาดแล้วก็ทำให้มันพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
เจ็ดวันเจ็ดวันทำเรียบร้อยโอเคอะก็เริ่มทำนู่นนู่นนี่
ผ่านไปสามปีก็ยังไม่เสร็จ อืม เราก็ไปตรวจงานอ้าวนี่ก็ไม่ใช่
นู่นก็ไม่ใช่นี่ว่ะไอ้สิ่งที่ทำแต่ระหว่างเดินเนี่ย
เรามีความรู้สึกว่าใครว่าเดินตามกูตลอด อะไม่ใช่แล้วล่ะ โอ้โห
สามตัวเปล่าหรือใครมานึกในใจนะอีอีครอบครัวสามตัวหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจ้าที่เอ๊ะหรือว่าอะไรยังไง
เกาะหลังมาเราสัมผัสได้ ครับ เราก็เลยบอกว่าใช่ไหม
ใช่อีกครอบครัวที่สามตัวมาอยู่ที่เสาฉันไหม พูดเลย ก็เลยไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่นะเว้ย พูดเลย
อืมที่นี่มันที่ของฉันอืมแล้วพูดหยาบหยาบที่นี่มันที่ของกูอืม
เธอไปอยู่ในส่วนของเธอ แต่ถ้าจะอยู่ก็มาช่วยกันทำมาหากิน อืม
อย่ามาทำให้ฉันแบบว่าต้องติดขัดแบบนี้ เดี๋ยวกูจะแช่งแม่งเลย
ไม่ต้องเกิดเลยดีไหมเออไม่ต้องผุดต้องเกิดเลยฝังแม่งแบบ ถ่วงน้ำเลยดีไหม

มันก็มองเขาเป็นอะไรอะเขาเป็นอะไรอะพี่แจ๊ค เออ
มันเป็นอย่างเงี้ยเออด้วยความเชื่อ

แต่ถ้ามาอยู่แล้วมาสร้างความเดือดร้อนอย่างนี้ไม่มีประโยชน์
เพราะฉะนั้นเชิดนี่บ้านกูอย่างนี้เลย
เราเป็นคนจ่ายตังค์เราเป็นเจ้าของที่ดินเราเป็นเจ้าของโฉน

เดี๋ยวไปเดินด่าอะไรในบ้านผม
งั้นเดี๋ยวโยกไอ้ตัวเนี้ยไปอยู่บ้านพี่แจ็คดีกว่า
มันเป็นวิธีการแก้ไขที่ดีเพราะผมเคยฟังเรื่องมาหลายเรื่องคือ
ทำบุญให้อะไรให้ไม่ไป ต้องแช่ง ดื้อไง
ต้องแช่ง ต้อง ด่ากลัวกลัวกลัว เขา จะกลัว เขาจะกลัวการแช่งที่คำว่าไม่ได้ผุดไม่ให้เกิด
ใช่เขากลัวมากเพราะว่าเขาอะไม่มีบุญพออยู่แล้ว
พวกนี้เขาไม่สามารถทำบุญได้ไม่ว่านางฟ้าเทวดาที่เขายกเกรดกันขึ้นมา
หรือว่าหรือว่าเป็นลูกเทวดาพวกนี้ก็คือผีผีในระดับล่างกลางใช่ไหม
มันเหมือนสเต็ปของคนเหมือนกันครับแบบนี้แล้วยิ่งที่ไม่ทำบุญทำทาน
สร้างแต่ความเดือดร้อนแล้วตายไปอย่างเงี้ยไม่มีบุญไปเกิด ใช่ใช่
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซ้อนอยู่งั้น
ถ้ามีคนเราก็แบบทำบุญก็โอเคให้สัมภเวสีให้ผีไม่มีบ้านอยู่
ญาติต่อมีอะไรเนี่ยเขาก็ได้กินหน่อยนึงอย่างเงี้ย
หรือบางทีผีพออันนี้เป็นเรื่องที่เคยได้ยินได้ฟังมา
ได้รับจากคนมากมากอะใช่จะไม่ยอมไปไหน ไม่ยอมไปไหน
รู้ว่าตัวเองได้ใช่ อย่าอย่าทำแบบว่าก็ให้เอากระทงไปวางไว้หน้าบ้าน
อ่าให้ผีไม่มีญาติมากินอย่าทำกันนั้นเป็นเด็ดขาด
มันก็จะมาเฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละ จริงจริงเพราะ แล้วบางทีเรา
หมาจรจัดอะเราไปให้อาหารมันอะไปให้อาหารมันอะ
มันก็ต้องรอแล้วอะสมมุติมาให้สามวันติดวันที่สี่อ้าว
เมื่อไหร่จะมา อืม เหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นการให้ก็ต้องบอกว่า
อย่าตามมานะกินแล้วอย่าหันหลังแล้วไม่ต้องกลับไปมอง
อันนี้คือมันมันเป็นศาสตร์ของครูบาอาจารย์ที่เขาพูด
พอไปวางให้นะโอเคก็ดีเป็นสิ่งที่ดีที่ให้เขากิน
เราก็ อ่าเหมือนทำบุญ เหมือนทำทานทำบุญ
แล้วหันไปมองเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเกาะหลังเรามาอย่างเงี้ย อืม
ก็มีมีอันนี้อันนี้ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
แหกปากร้องหลานแบบร้องนอนไม่หยุดร้องนอนไม่ได้เลยอะ
ทั้งคืนเพราะว่าไปเอากระทงไปวางเราก็ไม่รู้ก็เชื่อ
ถึงถึงได้เล่าถูกไงเอาไปวางที่ทางสามแพ่ง อ่า
วันนั้นรู้สึกว่าเป็นวันอะไรก็ไม่รู้เป็นวันปล่อยผีปล่อยอะไรสักอย่างนึงอะ
เราก็ทำของใส่กระทงด้วยความเชื่อของเราเอาไปวางก็บอกนะ
บอกลูกน้องอย่าหันไปมองนะวางแล้วก็เออกินแล้วก็ไม่ต้องตามมานะ
อยู่กันตรงนี้นะไม่ต้องเราอีอีนี่สารแนหันไปมองไง อ่า
แล้วเด็กที่บ้านพอก้าวเข้าบ้านเด็กแหกปากร้องแบบร้องเป็นชั่วโมงไม่หยุด
มึงทำอะไรหรือเปล่า อ๋อหนูหันไปมองเลย
ถีบมันเลยค่ะ ถีบเลยค่ะ
ว่าต้องทำยังไงท่านบอกอ๋อเองมีได้ไหมได้ที่ที่ข้าให้เองไป
อันนั้นเอาไปผูกแขนซะแล้วก็อะฟังนะ
ก็เลยเปิดสปีดโฟนให้ท่านท่องท่องท่อง
มันปลิดทิ้งเลยค่ะสนิทเลยค่ะ ร้องเป็นชั่วโมงนะพี่
ร้องเป็นชั่วโมงตรงขดตรงงอหายสนิทค่ะ
เรื่องทั้งหมดเป็นอย่างนี้คุณตำรวจจริงฉันขอแจ้งความ

คือเรื่องพวกนี้นะคือต้องบอกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ถ้าเราให้เขาไปเยอะแล้ววันหนึ่งเราเกิดลืม

สมมุติว่าร้านนั้นเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมว่าจะมีการเอากระทงไปวางข้างหน้า

ไม่มีลูกค้าเข้าเหมือนกับโดนบัง

ต้องเอาไปให้ถึงจะถึงจะมีคนเห็นอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าทำอย่างเงี้ยที่บอกว่าทางทางสามแพ่งไม่ดีก็คือทาง
พวกนี้เขาจะไปยืนรอรอสวดบุญหรือรอคนที่ใจบุญ
มีอะไรมาแล้วก็แผ่เมตตาให้ตรงนั้นเขาก็จะได้รับ
แต่ถ้าใครได้อยู่แล้วทำถูกต้องรวยตายหาเลย

เขาได้ดีเขารวยเพราะเรื่องพวกนี้

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้แน่นอนว่า

ก็จะนึกถึงภาพของนักร้อง
อันหนึ่งคือเจ้าแม่ถูกหวยบ่อย มีอะไรในการเป็นที่ ยึดถือในการซื้อแต่ละครั้งไหมอย่างเช่นแต่ละคนเขาจะซื้อหวยเขาจะต้องนึกถึงที่นั่นที่นั่นที่นั่นที่

หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องไปหาเลขที่ไหนนะ
เอาเลขในตัวเธอทั้งหมดที่มี

อืมอะไรอย่างเงี้ย

พศเท่าไหร่อะพุทธศักราชเท่าไหร่

พี่ก็ซื้อวนอยู่เท่านี้ วนอยู่แค่เนี้ย
ทุกวัน ทุกงวด
ไม่ได้แนะนำไม่ได้ส่งเสริมให้คนไป

มันไม่ได้มันไม่ได้ใครเนี่ย
เห็นอย่างนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือ
โอ้โหพี่ฮายถูกเยอะอย่าลืมว่าก็มีความผิดพลาดเหมือนกัน

โหซึมหงอยเป็นหมาเหงาอยู่สามสี่เดือนน่ะแม่ด่าเช็ดเลย

เริ่มเข้าวงการใหม่เพราะว่าไปกับเจ

ใครมาก็มามามาดึงดึงดึงแล้วก็ใส่ถุงเอ่อเซเว่นมั้งเต็มถุงเลย

เขาซื้อขนาดนี้เลยเหรอ

เยอะไปหรือเปล่างวดนั้นก็ถูกเขาได้อยู่ประมาณสี่ห้าแสน ครับ

ไอ้เราไม่กล้าดึงดึงมาหน่อยนึงก็

ต้องคิดว่าถูกเขาก้อนขนาดนี้เลย
ในถุงอะงวดนั้นเขาถูก

เหมามาประมาณ สองพัน กว่าใบ ครับ สองพัน กว่าใบ

มีหวยชุดมีหวยใบเดียว

นั่งตรวจกันสามคนกอง

ได้ไปสองพัน เหมาไปสองพันใบ สองพัน เอ่อ

ไม่ได้ด่า ด่ารัฐบาลมันใจดำเกินไปด่าคน ออกหวย

ก็ยังดีมึงไม่ต้องไปซื้ออีกแล้วนะ

เอาไปต้มต้มยำกินอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ได้

อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใจเสียอยู่แล้วอะโห
เขา แล้วก็เจงเจ

วันสี่เดือนกว่าฝันว่าพ่อมาหา
ก็ไปหาซื้อตอนพ่อเสียตอนเจ็ดสิบสาม

คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของ
โชคของดวง ดวง

คุณต้องมีเงินทุนก่อนอันดับแรก แล้วก็มี ถูก ต้อง

พี่ไฮเป็นเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง ครับ

แต่ทีนี้อาจจะพอไปเล่นแล้วมันเข้ามือ ครับ
เคยถูกรางวัลที่ห้าที่สี่ที่สาม

นี่คือเรื่องราวของพี่ฮายอภพรนครสวรรค์
เป็นคนที่เล่าเรื่องอะไรแล้วแต่คุณผู้ชมครับ

ฝากอะไรไปถึงชาวสถานีผีดุสักนิดนึง

ตอนนี้นะคะก็ ออนไลน์

หลายๆคนรอเพราะวันใกล้ใกล้วันหวยออก
แล้วก็มีเพจไฮแดดเดียวอภพรนครสวรรค์

ก็เลยแบบว่าตั้งชื่ออย่างนี้เล่าเรื่อง

โอ้โหฝากไว้ด้วยครับกับพี่ฮายอภพรนครสวรรค์ขอบพระคุณ มากๆเลยนะพี่ นะ ขอบคุณ ค่ะพี่ แจ๊
ขอบคุณค่ะที่ โอ้ยสนุกสนุกค่ะ ครับ
และในค่ำคืนวันนี้ครับแขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอน
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ท่านนี้เป็นเจ้าของเรื่องถ้าจะจำกันได้เลย
ทุดงในดงผีค่ายผีดุเขาไม่ใช่ใครครับ
ยินดีต้อนรับคุณโอ๊ตครับสวัสดีครับผม

ทุดงในดงผีนี่คนถามเยอะมาก

อันนี้ก็เป็นกระแสเหมือนกัน
คนเข้าไปเช็คเอ๊ะที่ไหนนะอะไร เป็นอย่างนี้นะครับ

เขาจะรู้เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของค่ายอะ

แล้วยิ่งเป็นยุคนี้ชาวเน็ต

คุณรถครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อ

ส่วนตัวเป็นคนเห็นบ่อยครับ

เห็นจนแบบเออเออผี

เรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ของน้องสาวครับของน้องสาวไม่ใช่ของผมครับพี่แจ๊ค
ไม่ใช่ของเราเองนะของน้องสาว
เกิดขึ้นนานยัง อ่าเรื่องนี้น้องผม

คือเดี๋ยวผมต้องเท้าความก่อนว่า

คุณย่าผมเนี่ยท่านเป็นคนที่

เหมือนกับหาทำเลครับพี่แจ๊ค

ทำธุรกิจนะครับเหมือนแบบ

หลังแรกเนี่ยเป็นเป็นบ้านเช่าเป็นบ้านไม้ ครับ

ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ครับท่านก็เลยเอาผ้าไปผูก
ครับก็หลังจากนั้นก็ทำมาค้าขึ้นขายดี
นั่นเป็นที่มาของว่าอ๋อเวลาจะหาที่ทำธุรกิจ
ทำเลไม่ว่าจะเปิดร้านเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่

แล้วหอที่มีบ้านที่มีเสาตกน้ำมัน
คือสมัยก่อนนะท่านท่านท่านว่าอย่างนั้นนะ
ซึ่งมันตรงกันข้ามกับชีวิตคนทั่วไปนะ
พอมาคุยกันทีหลังครับพี่แจ๊คมันเหมือนมันพอจะอธิบายได้

แต่ไอ้เสาตกน้ำมันเนี่ยผมไม่ไม่ไม่มีอะส่วนตัวผมก็ไม่เอา
แต่คือไอ้ทางสามแพ่งเนี่ยเราเข้าใจได้ว่า
เวลารถผ่านหรือคนผ่านไปผ่านมามันอยู่ตรงกลางฮะ
มันจะเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มีร้าน อืม
ก็อาจจะแบบทำให้เป็นจุดเด่นจุดสนใจของคน

แต่มุมมองคนทั่วไปจะไม่เอาเพราะ
ทางสามแพร่งมันมักจะเกิดอุบัติเหตุ ใช่
และยิ่งเป็นเสาตกน้ำมันไม่ต้องไปหาคำอธิบาย
แต่ท่านคิดคิดต่าง

เพราะว่าอย่างบ้านผมที่กรุงเทพ

ก็อยู่ตรงกลางตรงกลางทางสามแพ่งเลย
เพียงแต่ข้อ ใช่ แล้วเป็นวัดด้วยนะ

มันก็เลยแปลกนิดนึงครับ
ส่วนเรื่องนี้มันก็เป็นความเชื่อแบบคนไทยแล้วกัน
ถ้าพอเราพูดถึงเสาตกน้ำมันนะครับ
เรื่องมีอยู่ว่าน้องสาวผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
เขาอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า ตอนนั้นก็เหมือนแบบโหอยากมีความรักมาก
เขาก็เลยไปไปเล่นฟิตเนส

ทีนี้สมัยก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเวลาเราเวลาเราจะโทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์ถ้าเกิดไม่ใช่แบบเบอร์เขาเรียกไงเบอร์ประจำอะ

เขาก็จะต้องแบบเอาหาเงินเนี่ยเพื่อไปเติมบัตรเติมเงิน
ปีที่แล้วนี่โทรศัพท์มันก็ไม่ใช่แบบ

ทีนี้เด็กอายุสิบสี่จะหาเงินที่ไหนมาเติมเงินโทรศัพท์ได้ทุกวันใช่ไหมครับ

เขาก็ด้วยความที่ว่าที่บ้านคุณพ่อเนี่ยก็ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
เขาก็มันเป็นลิ้นชักอะครับ

ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ขายขนมหวานอยู่

ผมก็จะมุดไปใต้โต๊ะแล้วก็ค่อยแบบเอามือจริง

อันนี้เป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบค่อยเขียออกมา

ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เขาก็จะดูซิว่าจะสารภาพเมื่อไหร่
น้องผมก็ไม่สารภาพก็เนี่ยขโมยเงินไปเรื่อย

เขาจะไม่ทนละ

ขังน้องผมไว้ในบ้านคนเดียว

มันก็จะเป็นไม้แล้วหลังบ้านเนี่ย

ตอนแรกน้องผมเล่าผมนึกว่าบอกผมแม่นึกว่ามีกำแพง

เป็นเปิดโล่ง แล้วก็
เป็นทุ่งแบบทุ่งย่าเลย

บอกว่าคือเดินออกไปไม่ได้แน่

ทีนี้พ่อแม่

เอา เอากุญแจของไอ้
ลิ้นชักเก็บเงินเนี่ยวางไว้ตรงบันได

กล่องกล่องนี้อยู่บันไดชั้นที่ประมาณสี่หรือห้าเนี่ยครับ

อยู่อยู่คนเดียว แล้วก็มันดัง

น้องผมบอกว่า
ไม่ใช่ข้างบ้านแล้ว เสียงมันอยู่ข้าง
บน สักพักหนึ่งไอ้เสียงเนี่ยมันก็ตึกตึกตึกตึกตึกมา

ผมบอกว่าคือชัดเลยว่าอยู่เหนือหัว
มือจับกุญแจปุ๊บเสียงมาอย่างนี้พี่แจ๊ค
อืม เฮ้ย เหมือนขู่ เหมือนกับ แอมขู่ เออ เสียง ใช่ น้องผมก็ เสียงอะไรวะ
ยังมือยังกำกำกุญแจอยู่นะ อืม ก็ยังกำอยู่ อืม
คิดในใจ เอาวะเงยหน้าขึ้นไปดูซะหน่อย
เขาบอกว่าเป็นขาคน
อย่างแรกเลยเห็นเป็นขาคนยืนอยู่
ถัดลงมาจากด้านบนประมาณสี่ขั้น
พี่แจ๊คคิดดูนะเขาเดินขึ้นไปสามสามขั้น
เพื่อจะหยิบกุญแจไอ้นั่นเดินลงมาสามขั้น

ก็คิดใครตอนแรกตกใจนึกว่าโจร
เพราะว่าบ้านไม้มันจะงัดเข้ามาจากทางข้างบนก็ไม่แปลก
ทีนี้น้องผมบอกว่าพอเงยหน้าขึ้นไปอะ
มันเห็นแค่นี้ แต่รู้ว่าเป็นผู้ชาย

ที่แปลกคือข้างหลังมีเป็นเหมือนผู้หญิง

น้องผมก็บอกว่าจังหวะนั้นคือช็อก

แล้วก็คิดว่ายังไงยังไง

กำแน่นเลยเสียงก็ยังมาอยู่
คิดในใจหรือว่ามันจะไม่คุ้มแล้ววะ
ตัดสินใจโยนโยนโยนไอ้กุญแจเนี่ย

เสร็จปุ๊บตัวเองก็วิ่งลงมาวิ่งลงมาเพื่อจะไปหน้าบ้านไปไปไปที่โซฟา ครับ
พอวิ่งลงมาปุ๊บสะดุดขาตัวเองล้ม อ่า
ล้มเสร็จ พยายามลุกขึ้นมาแล้วก็ไปขดอยู่ตรงโซฟาเนี่ยครับ
แล้วน้องผมก็เอาผ้าผ้าห่ม
พี่แจ๊คคิดไอ้ผ้าห่มพวงหลีดอะ

ไอ้ผ้าที่มามากับพวงหลีดอะมันจะเป็นมันเป็นผ้าทอรูรูอะ
น้องผมบอกว่าจังหวะนั้นน่ะ ผ้าห่มพวงหลีดคิดได้ว่า
จังหวะนั้นเขาก็บอกว่าแสงมันมาจากหน้าบ้าน
เขาก็มีไฟ อ่าเดี๋ยวผมบอกเล่าเล่าภาพไปนิดนึง คือ
พอโยนกุญแจปุ๊บวิ่งมาถึงตรงนี้ปุ๊บอะ ไฟในบ้านดับหมดเลยพี่แจ๊ค ดับหมดเลยนะ
แต่ไอ้ทีวีไม่ดับ แต่ทีวีเป็นเสียง อืม
แล้วเขาก็คุมโปรงอย่างเงี้ยเสร็จ
เขาบอกว่าเขาก็อยากรู้ว่า

วิธีก็คือ เอาตาตัวเองแนบกับไอ้ผ้าห่มที่มันเป็นรูเนี่ยเพื่อมองตรงบันได
เขาบอกว่าเขามองไปเนี่ย ตรงราวบันไดพี่แจ๊คมีมือมา มีมือมาจับอะ เอ้ย
แล้วก็ กำแน่นเลยกำตรงบันไดแน่นมือ

ในใจ เป็นคนอื่นคงไม่คิดอย่างนี้
แต่น้องผมบอกว่าจะกลับไปเอากุญแจยังไง
คือจะเอาตังค์อะ คือในหัวคือคิดแต่ว่าจะเอาตังค์อะ เออ
พอพูดเสร็จปุ๊บไอ้เสียงไอ้ตรงที่ผมบอกว่ามันเป็นผ้าไอ้
กระดานกระดานไม้อะพี่แจ๊คเสียงตีอะ เนี้ย ครับ
คือเสียงตีตีรัวมากรัวจนแบบน้องผมบอกว่าอุ้ย
ทำไมต้องตีดังขนาดนี้กลัวไม่เอาแล้วเออ
ไม่เอาแล้วคือไม่ได้ไม่บอกว่าไม่เอาอะไรนะแต่เขาก็ไม่เอาแล้วอืม
จังหวะนั้นเจ้ากรรมตัวเองบอกว่า พี่โอรู้ไหม
ตอนนั้นที่ซวยที่สุดคืออะไรบอกอะไรอะปวดฉี่
ถามว่าห้องน้ำมันอยู่ไหน อยู่เลยบันไดไป เอออยู่ไหน
ต้องผ่าน เออ เออ ต้องผ่าน ยังไงก็ต้องผ่าน
มันก็นั่ง อุ้ยยังไงดีถ้าฉี่ราดตรงเนี้ย พ่อกลับมาตีแน่ อืม
เอาวะ ยังไงก็ต้องฝ่าไอ้บันไดเนี้ยไปให้ได้ อ่า
ก็จับผ้า แล้วก็คิดนับหนึ่งถึงสามไปละหนึ่งสองสาม
พุ่งตัวไป ไอ้ตรงหน้าบันไดอะพี่แจ๊ค มันมีตีจู่เอี๊ยะ
ครับ อ่า แล้วตีจูเอี๊ยะมันจะมีไอ้แหลมแหลมอะ
เจ้ากรรมผ้าห่ม เกี่ยวไอ้แหลมเนี่ย อุ้ยครับ มันก็นึกว่ามีมือมาดึง
ร้องแหกปากดิ เออ เออ แหกปากนี่นี่โยนโยนผ้า ทิ้ง โยนผ้าทิ้งวิ่งเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเสร็จทำธุระเสร็จ โอ้ย เมื่อกี้ถึงขั้นเอามือดึงเลยนะ
แล้วคิดในใจจะไม่ออกไปดีกว่าเดี๋ยวรอพ่ออยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวพ่อกลับมาก็ออกไปปลอดภัย ขอโทษ ห้องน้ำอะ
มันเป็นไม้ตีขึ้นไปแล้วมันมีช่องอยู่ข้างบน ครับ มันก็หันไปมอง
คิดในใจแล้วถ้าเกิดเขาโผล่มาตรงช่องล่ะ หนีไม่รอดเลยนะครับ
เพราะมันอยู่ในห้องน้ำมันออกไปไหนไม่ได้ ผมก็ โอ้ยตายแล้ว ใช่
ไงดีก็เลยเปิดประตูแง้มประตูออกไป ออกไปมองอ้าว
เมื่อกี้ไม่ใช่มือคนนี่หว่า ตีจูเอี๊ยะ เกี่ยว ผ้าอ่า อ่า ผ้า เกี่ยวอยู่
ก็เอาพยายามเอามือเกี่ยวเกี่ยวตีจูเอ้ยเกี่ยวไอ้ตีจูเอี๊ยะเนี่ย
ให้เอาผ้าออกมา ออกมาเสร็จปุ๊บ จับผ้าได้พี่แจ๊ค
เอาผ้ารองพื้น ถลายตัวเองกับผ้าพุ่งไปหน้าบ้าน อืม โหสุดว่ะ
พุ่งไปหน้าบ้าน ผู้หญิง เออนี่ผู้หญิงใช่ไหม โอ้โหสุด
พุ่งไปหน้าบ้าน แล้วก็ไปขดอยู่ที่เดิมเสร็จ เออ ครับ
มันก็ยังไม่คิดว่ายังไม่ละความพยายามกับ จะเอาตังค์
เออไอ้เรื่องเงินเนี่ยยังไงก็ต้องเอาให้ได้ มุ่งอะ มุ่งอะ
อืมคนเราความรัก ต้องหาเงินมาโทรศัพท์หาแฟนให้ได้ ครับ
ไม่ยอม ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาเงิน พอคิด เสียงตีก็มาทีนึง อืม
พอคิดเสียงตีแล้วก็เสียงอืม มันรู้ เหมือนรู้ เหมือนสิ่งนั้นอะ
รู้ว่าคิดจะเอา ใช่ จนกระทั่งน้องผมบอกว่ามันเหมือนเสียงเดินอะ
เหมือนจะเข้ามาใกล้ อืม น้องผมก็เลยบอก ไม่เอาแล้วไม่เอาก็ได้ อืม
ต่อไปนี้ถ้าจะเอาเงินจะขอพ่อดี ๆไม่ขโมยอีกแล้ว พอ อืม อืม
พูดจบปุ๊บแม่ไขประตู เฮ้ยจังหวะเหรอ แม่บอกเมื่อกี้โวยวายลั่นบ้าน
ได้ยินเสียงไปถึงข้างนอกเป็นอะไรอ่าน้องผมก็ร้องไห้
บอกว่า ก็เนี่ยตากับยายมาแกล้ง หนูอยู่คนเดียวจะมาแกล้งหนู อืม
ทำไมเพราะว่าที่บ้านเนี่ยตรงบันไดอะครับพี่แจ๊ค พอเหนือบันไดขึ้นไปอะ
บ้านไม้มันจะเป็นช่อง เขาก็แม่เขาเอาอัฐิ ไปวางไว้
อืม เพื่อที่แบบเหมือนกับ ไหว้พ่อไหว้แม่ แม่เดินเข้ามาแม่บอก
รับประกัน ไม่ใช่ตากับยายแน่นอน แม่พูดอย่างนี้นะพี่แจ๊ค อืม
รับประกัน ไม่ใช่ตากับยายแน่นอน เออผมก็ ผมฟังตอนแรกว่าหืม เออ
เดี๋ยวนะ ถ้าไม่ใช่ตากับยายแล้วอะไร น้องผมก็บอกว่าแม่ก็ไม่ อืม
เฉลยด้วย แล้วพ่อเข้ามาพ่อก็ถามว่าแล้วไปทำอะไรไว้ อ่า
วันนั้นเป็นวันที่ต้องสารภาพแล้ว ก็บอกคุณพ่อไปพ่อก็ว่าว่า
เสร็จน้องผมก็บอกว่าเวลาเขานอนที่บ้านหลังเนี้ย
ชั้นสองมันจะเป็นมุ้งแอร์พี่แจ๊คเคยเห็นมุ้งแอร์ใช่ไหมครับ
มันจะทึบถูกไหม อ่า น้องผมก็บอกว่าก็คือขึ้นไปชั้นสอง
หลังมุ้งอะ มันมีเสาอยู่ต้นนึงน้ำมันเยิ้มเลย

เอามุ้งออกไปปุ๊บเป็นเสาตกน้ำมัน

ที่แม่บอกว่าไม่ใช่ตากับยาย

อันเนี้ย เดี๋ยวนะแต่มาเป็นคู่นะ

แล้วส่วนมากเสาตกน้ำมันเราจะนึกถึงผู้หญิง ผู้หญิง

ก็ผู้ชายเนี่ยเห็นน้าผมเขาบอกว่า
น่าจะมาจากตรงตีจูเอี๊ยะนั่นแหละ

บนล่างมาถึงก็เจอคู่เลยทีเดียว
น้องผมก็บอกโอ้โหตั้งแต่ครั้งตั้งแต่วันนั้นมาก็เหมือนกับเปิดโลก
ว่าเราเริ่มเห็นของพวกนี้

มันกลายเป็นว่าจากแต่ก่อนที่แบบเขาเขากลัว
มันมันเหมือนกับหลังๆมาเริ่มไม่กลัวแล้ว

โอ้โหเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
กับความอลละหมานในบ้านของตัวเอง

หาตังค์ไปเติมเงินซึ่งสมัยก่อนการเติมเงินมันก็คงไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้
ไม่ง่ายพี่แจ๊คแล้วพี่แจ๊คคิดดู เด็กอะเติมเงินบางทีเอาเงินไปพันหนึ่งอะ ใช่
เติมเงินพันพันหนึ่งโทรศัพท์ถือว่าแพงเยอะมากเลยนะ
สมัยก่อนแพง คือพยายามหาเงินเพื่อที่จะไปไปคุยกับผู้ชาย
แต่ปรากฏว่าบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้านมาปรามเอาไว้ แต่ไม่ใช่ตายาย ใช่ครับ
คือถ้าตายายเนี่ยจะมามาดีกว่านี้แล้วตอนแรกไปโทษตายายด้วยนะตายายมาแกล้งอะ นึก ใช่
ถ้าสิ่งนั้นเป็นตายายจริงตายายก็ไม่ได้แกล้งแต่มาปราม มาปรามในสิ่งที่เขากำลังจะทำจะทำผิด มาปราม ใช่
แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาคือเขาก็คิดได้
ว่าการขโมยเงินไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือว่าน้อยใหญ่ผิดหมด
ผิดหมดใช่ครับพี่แจ๊ค บ้านและอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังเนี้ยตอนผมเด็กๆอะผมเคย ไป อ่า อืม
บ้านหลังนี้แปลกมากพี่แจ๊คคือมันเป็นบ้านไม้ที่หันหน้าออกถนนนะ
แล้วแดดก็ส่องไปหน้าบ้าน แต่พี่แจ๊คใช่ไหมถ้าพี่แจ๊คไปยืนหน้าบ้านเขาอะ อ่า
แล้วพี่แจ๊คมองไปอะพี่แจ๊คจะไม่เห็นอะไรข้างในเลย

มันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ คือมันมืดแบบมืดไปเลยอะครับ
ผมมองผมยังเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มันแปลกคือมองเข้าไปข้างในยังไง

คือบ้านที่อาม่าเลือกไว้ป่ะว่าจะเอาอันนี้
ไม่ใช่ครับบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่เหมือนกับ
เหมือนผมไปถามคุณพ่อผมนะ
คุณพ่อผมก็บอกเหมือนกับว่าตอนนั้นน้าผมเนี่ยเขาจะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
อาม่าก็เลยเหมือนกับดูทำเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้ก็ดี

ซึ่งณตอนนั้นอาม่าต้องถามว่าอาม่ารู้ไหมว่าบ้านหลังนี้มีเสาตกน้ำมัน

นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ผมไม่ทราบเพราะว่าท่านไม่อยู่แล้ว

เพราะว่าถ้าท่านรู้เนี่ยผมก็บอกโอเค เข้าใจ

ท่านรู้บอกว่าเฮ้ยถ้าบ้านนี้มีเสาตกน้ำมัน
แล้วก็มันอยู่ในทำเลที่เราเรียกกันว่าทางสามแพร่ง
ซึ่งโดยปกติทั่วไปคนจะไม่ค่อยเลือก

เพราะมันมีมันมีปัจจัยหลายอย่าง

ในเรื่องของสถิติที่มันจะเกิดอุบัติเหตุ
ยิ่งเป็นถนนตรงมาแล้วมันเข้าบ้านอย่างนี้เลยอะ

ส่วนมากที่ตั้งอย่างนี้จะเป็นที่ตั้งของวัด

แล้วก็คือเวลาแกไปที่ไหนเนี่ย

ผมอยู่ตอนตอนผมโตมาเนี่ยครับ

ผมก็ม่าม่าจะเอาไปทำไม
บางทีมันก็ไม่ได้ทำเลดีเสมอไปด้วยนะ

แต่แกอยากได้ เออ

คนเรามีความชอบมีความถูกฉลก

ไม้เนี่ยก็ไม่มีใครเอาไปได้นะพี่แจ๊ค

แล้วเอาไอ้เสาต้นนี้ก็คือ

บางคนไปไปซื้อไม้มา

เพราะบ้านแต่ละหลังที่มันเป็นไม้

แล้วเจ้าของบ้านจะเป็นคนที่ผูกพันมาก
เพราะเขาเก็บตังค์มาทั้งชีวิต

แล้วมีผู้หญิงยืนซ้อนอยู่ข้างหลัง

ผู้หญิงเนี่ยน้องผมบอกจริงก็ไม่เห็นนะ
แต่คือด้วยด้วยด้วยลักษณะรูปร่างอะ

เป็นการประสานจับมือกัน

แล้วยืนบนผ้าแล้วสไลด์ตัวเอง

โอเคคุณโอ๊ตครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ

ขอบคุณมากๆคุณโอ๊ตครับ รับชมเรื่อง ครับพี่แจ๊คครับ
โคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ